กระผมสุทินคลังแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดมหาสารคามจากพรรคเพื่อไทยครับ ก็จะขอทำหน้าที่เป็นผู้สรุป
ส่วนเวลานั้นก็ก็จะใช้เวลาให้น้อยที่สุด
นะฮะได้ความแล้วจบครบถ้วนกระบวนความก็จะจบ
แต่ก่อนจะอภิปรายสรุปก่อนจะพูดต่อไปนั้นผมแต่จะต้องขออนุญาตท่าน
สับสนว่าผมอยู่คนละประเทศกับท่านจุลินหรือเปล่า
จริงๆนะไม่ได้เหน็บแนมนะ ผมคิดว่ามัน มัน
คนละเรื่องจริงๆกับที่เราสัมผัสเราพบ แต่แน่นอนที่สุดครับก็จริงๆแล้ว
เนี่ยเรื่องนี้คิดว่าจะพูดในตอนกลางๆของการสรุป แต่ว่าเพื่อให้มันต
เนื่องจากท่านที่ประชุมได้รับทราบรับฟัง
อยู่เนี่ยเรียนท่านนิดหนึ่งเป็นบางตัว นะครับ เรื่องราคาสินค้าที่ท่านบอกว่า
ถูกถูกถูกถูกลงเยอะเยอะนี่ ชาวบ้านโทรเข้ามา บอกว่ารัฐมนตรีได้ดูไหม
ว่าที่ถูกเนี่ย ขนาดและจำนวนมันลดลงมากอะ
ขายถูกจริงแต่ว่าปริมาณลดลง อันนี้ก็ชั้นเชิงหนึ่งนะ
ท่านท่านไปดู แล้วตัวเลขหนึ่งที่ตารางหนึ่งที่ท่านขึ้นเนี่ย
ตารางที่บอกว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ความเชื่อมั่น
ท่านอาจจะมีลูกน้องเอาให้แล้วท่านไม่ได้ดูในรายละเอียด
ถ้าเรามาดูอีกทีหนึ่งในตัวเลขนั้นมันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด
ถ้าต่ำกว่าห้าสิบมันแปลว่าไม่เชื่อมั่นในการบริโภคนะ
ของเวียดนามอยู่สองเท่า ต่อให้เราไปทำ เอฟ ซี เอ หรือ
แต่ก็ให้กำลังใจนะครับไปทำเถอะ แล้วมันช้าแล้วด้วย
ที่จริงน่าจะทำคืนมาแล้วแปดปีนี่นายกไม่ทำเนี่ย
จะมาทำตอนนี้มันก็ดีกว่าไม่ทำอาจลองทำ
หลายอย่าง ตัวเลขเงินเฟ้อนี่ บอกว่าเราเฟ้อน้อย

ที่จริงเราไม่ดูดูตัวเลขเศรษฐกิจมันดูดูเปรียบเทียบกันหลายตัว
อย่างเช่นเราบอกว่าตัวเลข น้ำมันแพงทั่วโลก
สินค้าแพงทั่วโลก อันนี้ถูก แพงทั่วโลก
แต่คนในโลกคนในประเทศอื่น รายได้เขาไม่ตกต่ำลงเหมือนคนในไทย
หลายประเทศฟื้นตัวปั๊บ รายได้ชาวบ้านเขาก็เพิ่มขึ้น
รายได้เพิ่มขึ้นของแพงขึ้นก็ไม่มีปัญหา
แต่ประเทศไทยของเรามันยังไม่ฟื้น
เขาลุกวิ่งแล้วเรากำลังงวงเงียงงหัวขึ้น
พอเขาเฟ้อก็เฟ้อกับเขาเขาแพงก็แพงกับเขา
แต่รายได้คนบ้านเรามันตกลง มันยังฟุบอยู่มันไม่ได้ขึ้นเหมือนต่างชาติ
อันนี้ท่านต้องดูดีๆนะ นะแล้วต้นทุนทุกอย่าง
ที่จริงแล้วฟังต่อไปเดี๋ยวผมจะพูดพูดในรายละเอียด
แต่ถ้าเป็นอย่างท่านจุลินพูดเนี่ย ผมว่าหนี้ครัวเรือนมันไม่สูงขนาดนี้หรอก
ทำไมหนี้ครัวเรือนมันพุ่งพุ่งขึ้นทุกวัน
แล้วถ้าเป็นอย่างท่านพูดเนี่ย ประชาชนคงพึงพอใจนะไม่ได้มาบ่น
แต่วันนี้ท่านไปดูที่ม็อบที่กระทรวงเกษตรปักหลักอยู่นั่น
เมื่อเช้าโทรมาบ่นกับผมว่าเข้าคุยกับใครก็ไม่ได้รัฐมนตรีก็ไม่เข้ากระทรวงท่านเช็คดูสิ
ผมงงเอาทำไมรัฐมนตรีไม่เข้ากระทรวง
เขาบอกมีปัญหากันเองในพรรค ไปดูสิ
กระทบกับเกษตรกรเลยนี่อยู่กระทรวงเกษตรเพื่อนผมทั้งนั้นนะอยู่นั่นนะ
แล้วล่าสุดครับ ถ้ามันดีอย่างนั้นในความพึงพอใจมันต้องมา
นี่ล่าสุดสดร้อนนี่ก่อนจะพูดผมแจ้งข่าวด่วนเลย
ผลโพลของพี่น้องประชาชนซึ่งทำควบคู่ไปกับเรานะวันนี้นะ
ซึ่งออกมาแล้วแจ้งมาล่าสุด ยี่สิบสอง กรกฎาคมเวลา สิบแปดนาฬิกา
ผลโหวตมติไม่ไว้วางใจ จากเครือข่ายภาคประชาชน ผ่านทีวี
เนี่ยอยู่แถวเนี้ยอยู่หน้าสภานี่ทีวีสี่ช่องครับ

นี่ยังไม่นับรวมโพลที่ไปทำว่าอยากได้ใครเป็นนายกนะ

มันสวนกับทางความเป็นจริงผมว่าท่านจุลินน่าจะขึ้นอยู่แถวหนึ่งแถวสอง
คือถ้าทำได้ดีขนาดนี้จริงมันต้อง
ต้องชื่นชมกันนะหรือว่าคนไทยไม่ให้ความเป็นธรรมกับท่าน
เอาละครับอันนี้ก็ถ้าพูดไปมันก็จะเหมือนกับ

เรื่องรายละเอียดเรื่องเศรษฐกิจตัวเลขพวกนี้เนี่ย
ผมตั้งใจไว้จะพูดในอีกช่วงหนึ่ง
วันนี้ก็เอาซะตอนนี้แหละพี่น้องเขากำลังชม

ฝากตัวนี้ทีมงานท่านรัฐมนตรี
ลองไปเช็คคอมเมนต์ ในโซเชียลตอนนี้สิ
มีคนโทรมาบอกผมไลน์มาบอกผมว่า
โซเชียลตอนนี้นี่คนด่า
สวนทางกับที่ที่ที่พูดอยู่นี่มันไม่ใช่อะ
เนี่ย ถ้าผมไม่ได้สร้างเรื่องนะลองเข้าไปดูหน่อย
คนฟังทางบ้านบอก ที่ท่านพูดอยู่นี่มัน มันตรงกันข้าม

แต่ว่าเราจะลงมติกันในวันพรุ่งนี้เนี่ย
ตามข้อบังคับหรือตามรัฐมนูลก็ให้

การสรุปก็จะเกิดประโยชน์ว่า

ยังยังสับสนอยู่
ฟังผมพูดสรุปแล้วก็อาจจะได้ชัดเจนในการลงมติ
แล้วเที่ยวนี้พิเศษครับท่านประธานที่เคารพครับ

ฟังว่าเขาจะสรุปกันประมาณสองทุ่ม

ที่เขากำลังจะสรุปกันตัดสินใจกัน

จากมุ่งให้เกิดประโยชน์กับเพื่อนสมาชิก ของพวกเราแล้วนี่แน่นอนครับ
ระบบของเราระบบสภาของเรานี่เราเปิดกว้าง
ไม่เหมือนตอนสมัยรัฐบาลเผด็จการที่ปิดหูปิดตาชาวบ้าน
เราก็ปล่อยให้ชาวบ้านมีส่วนร่วม วันนี้เขาก็ฟัง
ฟังแล้วเขาก็อยากโหวตอยากแสดงออก
เพราะฉะนั้นสรุปวันนี้จึงอยากจะให้พี่น้องได้เกิดประโยชน์ครับ
พี่น้องทางบ้านด้วย ท่านประธานที่เคารพครับ
ไหนๆก็ได้ทำความเข้าใจเป็นพื้นซะก่อน ก่อนที่จะต้องอธิบายขยายความต่อไปครับ
การพูดคุยกันระหว่างเราในสภาเนี่ย เราเป็นฝ่ายค้านซึ่งกล่าวหา

ชาวบ้านบอกว่าเก่งทุกคน ฟังยากจริงๆฟังฝ่าย
พูดขึ้นก็แต่ละคนก็ข้อมูลดีมาก ฟังรัฐมนตรีพูดก็เขาก็เก่งอะ ชาวบ้านก็ถามว่าเอายังไงสุทิน ท่านประธานที่เคารพครับต้องกราบเรียนท่านประธานฝันไปยังพี่น้องประชาชนว่าการที่จะต้องตัดสินกันในวันพรุ่งนี้นี่ มันไม่ใช่ระบบศาลสถิตยุติธรรม
ซึ่งว่ากันด้วยพยานหลักฐานทั้งวัตถุทั้งพยานบุคคล
ชั่งกันน้ำหนักกันเอาไอ้ตรงนั้นเอาพยานเอาหลักฐานเป็นสำคัญนะ
แต่นี่สารประชาชน นี่คือศาลประชาชน
ซึ่งเรากำลังทำหน้าที่ตัดสิน
สารประชาชนอาจจะไม่มีความจำเป็นต้องเรียกหาพยานหลักฐาน
ซึ่งมันชัดเจนชัดเจนแจ่มแจ้ง แต่ดูอะไรครับแน่นอนล่ะ
การเสนอข้อมูลกันอภิปรายกันนี่ก็เป็นหลัก
พวกผมว่าไปท่านตอบมานี่ก็เป็นหลัก
แต่เท่านี้ยังไม่พอหรอกครับ ฝากพี่น้องประชาชนว่า
ด้วยความเจนจัด ของพวกเราซึ่งชำนาญพอสมควร
ในเรื่องของการดีเบต โดยเฉพาะรัฐมนตรีหลายท่านนี่
เรียกว่าชั้นบรมครูเนี่ย จะฟังท่านจนมุมคงยาก
แต่มันมีสิ่งหนึ่งซึ่งอยากจะแนะนำให้ดูประกอบกันไปก็คือ
ดูภาษากาย ดูอากับกริยา ดูพยานแวดล้อม
ดูที่มาที่ไปดูประวัติความเป็นมา
ก็จะชี้ได้ว่าคนนั้นน่าจะไว้วางใจได้
หรือไม่ไว้วางใจได้ ในครั้งนี้อยากจะชี้ให้เห็น
ลองจับตาสังเกตดูว่ากลุ่มพฤติกรรมของรัฐมนตรี
ที่ชวนจะเอาภาษากายมาประกอบกับภาษาข้อมูลเนี่ย
บางครั้งก็เป็นคนชำนาญมากนะ แต่ว่ามันพอสังเกตเห็นได้ว่า
แทนที่จะตอบเสียวันนั้น เขาถามปั๊บมีเวลาเยอะให้โอกาสตอบเนี่ย
บางกลุ่มก็หนีเอาซะต่อหน้าเลย ไปตั้งหลักวันใหม่ถึงกลับมาตอบ
นี่มันบอกแล้วนะ ถ้าเป็นศาลสถิตยุติธรรม
ซักโจทย์ซักพยานปั๊บไอ้คนหนึ่งมีท่าที่ลุกลี้ลุกลนเนี่ย
ศาลค่อนข้างจะเชื่อว่าไอ้นี่ผิด
ก็จะมีให้เห็นแล้ววันนี้กลุ่มหนึ่ง ที่วิ่งไปตั้งหลักก่อน
ถ้าภาษาชาวบ้านพูดกันตลกตลกก็คือหอบหัววิ่งก่อน
เราค่อยมาใหม่อย่างนี้ก็เป็นเหตุเหตุหนึ่งนะ
อันนี้เพื่อประชาชนจะได้ดูอีกเหตุผลหนึ่งก็อีกกลุ่มหนึ่งก็
มักจะใช้ตัวช่วย ตัวช่วยก็คือ
พอจะจนมุมก็เอาเรื่องอื่นขึ้นมากลบ ปิดปาก พวกฝ่ายค้าน
ให้ฝ่ายค้านพูดต่อไม่ได้ ไอ้ เคสที่ชอบขึ้นเอามากลบ
แล้วเขาดูเหมือนจะได้ผลนี่สำหรับคนจนมุมก็คือจำนำข้าว
ถ้าไปไม่รอดก็งัดจำนำข้าวขึ้นมาฝ่ายค้านก็หยุด
อันนี้สังเกตดูดีใครที่มักจะมีมุกแบบนี้เนี่ย
สังเกตไว้เลยว่านั่นแหละครับ คือการเริ่มจะจนมุมหาตัวช่วย
แล้วก็อีกหลายหลายอย่างเอาละประธานโทษครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมก็จะว่าไปเอาละครับ
ทีนี้ก็จะมาขออนุญาตทำความเข้าใจ ว่า วิธีการสรุปของผมเนี่ย
เนื่องจากว่ามันเป็นการอภิปรายรายบุคคล สิบบวกหนึ่ง
รัฐมนตรีสิบนายกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด เพื่อให้ความเป็นธรรมแล้วก็เพื่อให้ความแจ่มแจ้งนี่
ผมก็จะเรียงเป็นลำดับทีละคนทีละคนทีละคนไป
ซึ่งตรงนี้ไงมันถึงใช้เวลานาน แต่ก็จะพยายามกระชับที่สุด นะครับ
ก็จะว่ากันอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไป ทีนี้
ไอ้การที่จะหยิบยกสรุป กรณีลำตีแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนไปเนี่ย
ผมก็คงนำมาพูดไม่ได้ทั้งหมดหรอก บางรัฐมนตรีบางท่านถูกอภิปรายหกคน
หกคน ข้อกล่าวหาเยอะ ว่ากันเป็นสองชั่วโมงสามชั่วโมง
แต่นี่ทั้งหมดผมจะสรุปลงประมาณสองชั่วโมงนะ ผมต้องตัดต้องทอนออกเยอะ
บางคนโดนสามข้อหา ผมอาจจะพูดถึงเพียงหนึ่งข้อหาที่มันชัดเจน
แต่ไม่ได้หมายความว่าไอ้สองข้อหานั้นพวกผม เชื่อใจคุณ
พวกผมไม่ติดใจคุณ พวกผมยก ประโยชน์ให้จำเลยไม่ใช่
เพราะฉะนั้นพี่น้องทางบ้านที่ฟังแล้วนี่สุทินทำไมได้ไม่ได้พูดถึงข้อกล่าวหานั้น
สำหรับคนนั้นคนนี้แสดงว่าเขาตอบดีเขาชัดเจนอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่นะ เดี๋ยวดูรายละเอียดอีกครั้งแต่มันมีความจำเป็นจะต้องหยิบยก
เอาเฉพาะกรณีที่มันชัด สมควรแก่เวลา
เหมาะสมแก่การรับฟังของท่านผู้ชมก็เอาซะตรงนั้น
นั่นนี่คือข้อจำกัดเอาละครับตอนนี้ก็จะเข้าเรื่อง
รัฐมนตรีท่านแรก ก็ลำดับอภิปรายวันนั้นก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ควบรองนายก ท่านอนุทินชาญวีรกุล
แล้ววันนั้นก็ควบนายกลำตรีด้วยสำหรับคิวแรก
เรากล่าวหาท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขว่า ท่านกับนายกรัฐมนตรีนี่ไปผลิตนโยบายกัญชาเสรี
ซึ่งเป็นปฐมเหตุ ของการผิดพลาดซึ่งเป็นกระดุมเม็ดแรกที่กลัดผิด
เมื่อท่านได้ไปสัญญาประชาคมวันนั้นไว้ทั้งหมด ในการมีคลิปแถลงข่าว
เป็นการสัญญาประชาคมไว้เยอะ จะให้ผลิตครอบครัวละหกต้น
จะให้ขายอย่างเสรีจะให้พีสูบได้
ก็นำมาซึ่งท่านมีความจำเป็นต้องไปละเมิดอะไรเยอะเลยวันนั้นตามข้อเก่าหา
เขาเรียกว่าอนุสัญญาเดี่ยวยาเสพติดให้โทษปีหนึ่งเก้าหกหนึ่ง
วันนั้นก็ผมก็พูดไปหมดแล้ว ซึ่ง
จับใจความได้ง่ายก็คืออนุสัญญานี้ก็คือทั่วโลกเขาลงกัน
เราก็ไปลงกับเขาเป็นกฎหมายระหว่างประเทศ
แล้วเขายังคงกัญชาไว้ เป็นยาเสพติด ร้ายแรง
แต่อนุโลมให้ใช้ประโยชน์ทางการแพทย์
แต่ต้องใช้ตามข้อบังคับที่เขาควบคุมในมาตราต่างชัดเจน
เพราะฉะนั้นไอ้การที่เรามาปลดกัญชาออกจากล็อกวันนี้นี่
ชัดเลยผมก็บอกตั้งข้อกล่าวหานี่ท่านละเมิด
ละเมิดอนุสัญญา ไปลงกับเขาแล้วมาละเมิดเขา

พูดอย่างนี้เรียบร้อยนะครับ

นี่ก็แสดงว่ายอมรับว่าละเมิดกฎิกา

ที่เรา ติดใจ

ท่านจะดึงดันต่อไปว่า

ถ้าเราจะทำจริงนี่กัญชานี่

ทำให้เป็นเป็นกัญชาทางการแพทย์

ที่ทำอยู่วันนี้คือกัญชาทางการแพทย์

นี่ท่านก็ยังดึงดันแบบโกหกชัด

โลกเขาจะเขาจะเอายังไงกับเรา
ถ้าขนาดนี้ยังบอกว่าเป็นกัญชาทางการแพทย์

ที่ท่านรัฐมนตรีชี้แจงแล้วท่านพูดแล้วก็บอกเนี่ย
บอกว่ายังเป็นกัญชาเพื่อทางการแพทย์

ที่เราขอแล้วก็แนะนำวันนั้น
คุณหมอวายโยซึ่งเป็นผู้อภิปรายท่านหนึ่ง

จริงแล้วนี่พอกฎหมายออกแล้ว

ช่วงที่ว่างเว้นมาจนวันนี้นี่

มิถุนาหลังจากนี้มามันปลดล็อกสมบูรณ์เนี่ย

คนในสังคมวิตกแตกตื่นใจออกมาต่อต้านอย่างนี้เนี่ย
ท่านทำไมไม่เอาประกาศฉบับใหม่เลื่อน
เลื่อนเวลาที่จะปลดล็อกออกไปสักหน่อย

ท่านก็ยืนยันว่าไม่จำเป็นต้องเลื่อน
ที่ไม่ต้องเลื่อนก็เพราะว่าท่านบอกว่าคุมได้

อันนี้ผมก็คิดว่าเราเองไม่เชื่อว่าคุมได้
เราเองไม่ไว้วางใจ
วันนั้นคุณหมอวาโยก็บอกว่า นี่มีเลขใน
แสดงว่าเลื่อนเวลาไปอย่างนี้เพื่อให้ระบายสินค้า
ซึ่งทำกันมานานแล้วมันไม่ได้ขายหรือเปล่า

เอาแล้วทำไมทำไมออกประกาศกระทรวงสุขก็ทำไมไม่ออก
วันนี้กฎหมายมันอยู่ในชั้นวาระที่สองชั้นกรรมธิการทำไมไม่ออกพระราชกำหนด
ไอ้ทีกู้เงินน่ะท่านออกกันจังพระราชกำหนดไอ้นี่ก็ออกพระราชกำหนด save ชีวิตลูกชีวิตหลานสิ
พูดยังไม่สิ้นกระแสความหรอกครับท่านประธานครับ
เมื่อวานก็มีข่าวที่เชียงที่ลำปาง
เด็กมหกขายกัญชาในโรงเรียน

แล้ววันนี้สดสดร้อนบ่ายวันนี้ขอสไลด์แผ่นแผ่นต่อไป

หญิงสาววันนี้ต้องเข้าโรงพยาบาลประมาณยี่สิบกว่าคน

วันนี้ไปเสพกัญชาไปไปกินขนมบราวนี่
เพราะเอิญขนมลาวนี่มันมีกัญชาอยู่ด้วย

เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่ทางการแพทย์

ประเด็นต่อมาที่เรา คุยแล้วก็ยังติดใจ นะครับ
แล้วก็คิดว่า ไว้วางใจท่านไม่ได้
ก็คือ วันนี้นี่

เรื่องของการแยกแยะและก็ให้การศึกษากับชาวบ้าน

อธิบดีกรมอนามัยรองเลขายอมาแถลงที่นี่
เต็ม แต่เสียดายเขาไม่ลงข่าวให้

ผมพูดไปแล้วก็คือหมายความว่าเขามายืนยันว่า

ตั้งปีหกสองก่อนหกสองหมอเขาทำทางการแพทย์มาอยู่แล้ว
ไม่ต้องปลดล็อกเขาก็ทำของเขามา
แต่วันนี้เรามาปลดล็อกไม่มีความจำเป็นต้องปลดล็อกทางการแพทย์
อนุญาตอยู่แล้วแต่ว่าต้องอยู่ในกฎในเกณฑ์ของเขา

ประการที่เราไม่ไว้ใจประการต่อมาก็คือว่า
วันนี้ไม่เชื่อว่าท่านจะเอาชีวิต ของพี่น้องประชาชน
หรือเอาเยาวชนไว้ทันกว่ากฎหมายจะออก
หรือแม้แต่ออกแล้ววันนั้นผมก็บอกว่า
หรือแม้แต่เป็นพระราชบัญญัติแล้วนะ

ผมก็เชื่อว่าเอาไม่อยู่ ผมก็บอกวันนั้น
นี่คือความเป็นห่วงและประเด็นต่อมา
ที่เราอภิปรายแล้วก็ถามท่านรัฐมนตรีวันนั้น
ท่านก็ไม่ตอบ ท่านก็ลงไปบอกว่าจะไปแถลงข่าวข้างนอก
เราก็บอกว่าสงสัยว่ามีการเจตนาที่ไม่สุจริต

ท่านก็เอาบริษัทในครอบครัวท่าน
บริษัทในตระกูลมาทำธุรกิจนี้
ซึ่งวันนั้นผมก็บอกชัดว่าชื่อบริษัทอะไรยังไงก็ว่าไป
ท่านก็ไม่ได้ชี้แจงข้อนี้ก็ไปเป็นข่าวข้างนอกบ้าง
ว่าได้ยุติแล้ว จากการตรวจสอบไปที่ตลาด

อันนี้ก็ ก็ยังไม่ไว้ใจ

เรื่องนี้นี่ที่ทุกคนวิตกมากๆแล้วคิดว่าไว้วางใจไม่ได้
ก็คือ ผลกระทบทางสังคม
เราคิดว่าต่อไปนี้นี่ กัญชาต้องเต็มบ้านเต็มเมือง

โรงเรียนถึงประกาศก็เอาไม่อยู่ถ้าปล่อยที่บ้าน
นี่คือสิ่งที่เราเชื่อว่าเอาไม่อยู่แล้วสังคมมันจะไปแบบนั้น
อันนี้คือสาระที่เราพูดมาทั้งหมด ในในวันนั้น
ท่านประธานครับ เรื่องนี้ต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่า
เราเองไม่ได้ด้อยค่ากัญชา
ผมพูดตลอดว่าวันนั้นก็พูดกัญชานี่มีประโยชน์เยอะ
โรคลมชักโรคเกร็งโรคพากินสันโรคปวดจากมะเร็งเยอะ
มีประโยชน์ แต่ต้องไม่ละเลยที่จะพูดถึงโทษมัน
เมื่อมันเป็นอย่างนี้ ทางพรรคเราพวกเราก็เลยคิดว่า
สนับสนุนกัญชานะแต่ให้มันอยู่ทางการแพทย์ และทดลอง

เอาแล้วถ้าหากว่าทางการแพทย์แล้วทดลองนี่
ไปกระทบคนทำธุรกิจไหม ที่ไปส่งเสริมเขาเยอะเลยวันนี้
ว่าต้องคนก็ไปลงทุนกันยี่สิบล้านสามสิบล้านเยอะ
วิสาหกิจชุมชนก็เยอะ ก็ไม่กระทบหรอกครับ
กระทบบ้างแต่ว่าก็ดีกว่าไม่มีทางออก
เพราะท่านไปสร้างความเข้าใจผิดให้คนไปหลงลงทุนเยอะ

ขายได้ยังไงก็โลกเขายังบอกเป็นยาเสพติดหมดอะ
ขายไปก็ส่งออกก็เหมือนกับประเทศเราส่งออกยาเสพติดก็
เหลืออะไรครับบันไลสิภาพพจน์ประเทศ

มันก็สามารถดูแลกลุ่มที่ทำธุรกิจวันนี้ได้
ตั้งองค์กรพิเศษควบคุมขึ้นมาโดยเฉพาะ

ก็เยียวยาซะคนที่เขาลงทุนไปแล้ว

แต่อย่าไปสร้างอุปสงค์เทียมหรือไปสร้างซัพพลายผิด
วันนี้จะเจ๊งก็เพราะว่า supply ที่มันเทียมแล้วก็อุปสงค์ที่มันเทียม
แล้วสุดท้ายพอขายออกไม่ได้ก็มาปั่นตลาดกันข้างใน

ชาวบ้านสรุปแล้วนี่ ที่บอกว่าในคลิป

วันนี้ขายไม่ได้แล้วใช่ไหมใช่
บอกชัดเจน ขายไม่ได้

อันนี้คือข้อกล่าวหา
ท่านประธานที่เคารพครับ นี่คือสำหรับ

ส่วนนายกรัฐมนตรีกรณีนี้คือ

ก็เมื่อพากันทำผิดอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก
ท่านนายกนี่ต้นทุนต่ำอยู่แล้วต้นทุนต่างประเทศ
ท่านยึดอำนาจเข้ามาท่านต้นทุนต่ำ

สมน้ำหน้าไงเพราะท่านยึดอำนาจมาเอง
ท่านยึดอำนาจมาท่านไปต่างประเทศมันต้นทุนต่ำ
ถึงวันนี้ถึงคนก็ไม่ค่อยครบครบก็น้อย

แล้วมาตราสิบสี่จะมาแล้วท่านประธาน

ในอนุสัญญานี่ประเทศภาคีใดที่ละเมิด
ต้องถูกลงโทษตามมาตราสิบสี่

ไปเจรจาค้าขายไม่ได้วันนี้ในโลกวันนี้นี่
เพราะคุณมีปัญหากับต่างประเทศ
เครือข่ายสมาชิกภาคีร้อยเก้าสิบกว่าประเทศ

นายกทำไมไม่ตอบมาตอบสิ
มาช่วยรัฐมนตรีสิ ทำด้วยกัน
อยู่ในคอลโลมอเขาก็เตือนแล้ว ว่ามันจะขัด
ท่านนายกก็บอกเอากัญชาให้มันเสร็จก่อน
เรื่องขัดอนุสัญญาเดียวเอาไว้ก่อน

เอาไว้ก่อนคือให้ท่านพ้นไปแล้ว

เอาละ ยังมีอีกเรื่องเรื่องโควิด

เรื่องโควิดเรื่องบริหารวัคซีนเนี่ย

ผมจะไปลายต่อไปก่อนนะครับ
ก็สำหรับท่าน รัฐมนตรีอนุทินและรองนายกอนุทินนี่ก็ขอผ่าน
ท่านที่สองคือท่านศักดิ์สยาม
วันนั้นก็เป็นคิวที่สองท่านศักดิ์สยามชิดชอบ นะครับ ท่าน ท่านประธานครับ ท่าน ครับ พอดีจบการสรุปของ
ท่านรองนายก ผมได้รับปากที่จะให้คุณสุภชัยใช้สิทธิพาดพิง เอาขอสั้นๆ เท่าที่จำเป็นนะครับ เท่าที่เสียหาย เชิญท่านสุภชัยครับท่านสุทิน นะครับ เรียน ท่านประธานที่เคารพครับ ผมสุภชัยใจสมุทร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย ผมขออนุญาต
ท่านประธานกรณีที่พาดพิงว่าผมไม่ทราบไม่เข้าใจเรื่องของข้อตกลง ยู เอ็น
ขออนุญาตเรียนให้ทราบครับว่า พรรคภูมิใจไทย
เรามีคณะทำงานเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา
เรื่องอนุสัญญาเดี่ยวเกี่ยวกับเรื่องนี้มา
ตั้งแต่เริ่มแรกทุกฉบับยืนยันครับว่า
หลังจากที่เราได้ศึกษาเราก็มั่นใจว่า
สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ไม่ได้ผิดข้อตกลง
ที่เราไปทำข้อตกลงไว้ ท่านประธาน
นี่คือสิ่งที่ที่กล่าวหาผมเนี่ย
ท่านกล่าวหาผมเป็นความเท็จนะครับ สั้น

ท่านประธานที่เคารพครับผมวิสารเตชะธีรวัฒน์พรรคเพื่อไทยขอประท้วงข้อที่เก้าครับ
ธรรมเนียมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยไม่กี่สิบปีเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้ครับ
การปิดอภิปรายก็ค่อยไม่มีสิทธิ์แล้วครับแม้กระทั่งนายกยังไม่มีสิทธิ์จะมาตอบโต้เลยครับ
คุณเป็นใครจะมาชี้แจงได้ยังไงอย่างนี้เป็นประธานฝ่ายกฎหมายเหรอครับของสภาผู้แทนรัศดร

ผมผมถูกพาดพิงซ้อนซ้อนไปอีกเรื่องหนึ่ง

ได้ ครับได้เชื่อ ผมเถอะครับ พาดพิงอะไรท่านประธานต้องชี้แจงครับ
คือคืออย่างนี้ ขอขออนุญาต เดี๋ยวเดี๋ยวผมวินิจฉัยและชี้แจงนิดหนึ่งนะครับ
คือผม ตอนนั้นเนี่ยนะครับมีการ มีการ ลุกขึ้นประท้วง ที่ เห็นว่ามันอาจจะไม่ตรงข้อเท็จจริงนะครับ
และจากนั้นก็มีการ ชี้แจงกัน ท่านสุธินก็ได้
พูดพาดพิงไปถึงว่าเป็นการตีความผิดของท่านสุภาชัย
ท่านสุภาชัยก็เลยขอใช้สิทธิ์พาดพิง
คือเอาเฉพาะประเด็นที่พาดพิงแล้วจะเกิดความเสียหาย
คือไม่ใช่ผมไม่ได้ให้อภิปรายครับ
แต่ว่าบังเอิญมันมีกรณีพิพาทกันก็เลย
ได้ได้รับปากที่จะให้ใช้สิทธิ์พาดพิงเอาไว้

เฉพาะประเด็นที่พาดพิงนะครับ ผม ผมก็พูดเฉพาะที่พาดพิง
แต่เมื่อกี้ท่านพาดพิงผมเพิ่มเติมผมต้องชี้แจงนะครับ
ก็บอกท่านวิสารว่าท่านคุมสติให้ดีใจเย็น

เล่มไหม พอแล้วท่านสุประชัยเอาเอาเฉพาะที่พาดพิง ประท้วงท่านประธานข้อเก้าครับ ท่านจุลพันธ์ มี
มีกระบวนการในการขัดขวางการสรุปของพรรค ไอ้นี่

แล้วท่านประธานเนี่ยก็ปล่อยให้มีกระบวนการ
ท่านประธานอย่าใช้เหตุว่า มีความสนิทสนมจะพักเดียวกันอะไร
ผมไม่ทราบนะผมเชื่อว่าท่านประธานไม่ได้คิดอย่างนั้น
แต่มันทำให้คนข้างนอกเข้าใจและรู้สึก

แล้วเราจะสรุปให้จบภายในเที่ยงคืนนี้พวกผมต้องเลยเวลานะครับ
ถ้าเลยเที่ยงคืนหนึ่งนาทีก็ เจอกันวันอาทิตย์ผมไม่มีปัญหาหรอก

เรามีข้อตกลงกันอยู่ท่านประธานปล่อย ให้ขึ้นมาใช้สิทธิประท้วงพาดพิง ผมเองก็ผมเล็ง ให้
มายืนอธิบายอยู่เป็นห้านาทีสิบนาทีใช่ได้ที่ไหนท่านประธาน

ท่านจุลพันธ์ครับท่านสุภาชัยก็เพิ่งลุกขึ้นอภิอธิ
ก็บอกถ้าลุกขึ้นมาแล้วอย่างเมื่อครู่บอกว่า
ผมถูกพาดพิงว่าผมเข้าใจผิดผมยืนยันว่าผมเข้าใจถูกนั่งลงจบ
แต่เมื่อครู่คือการอธิบายแทนรัฐมนตรีท่านประธาน
อย่าปฏิเสธมันเกิดเหตุการณ์เช่นนั้น
เอาละครับให้ให้ท่านสุประชัยใช้สิทธิพาดพิง
เอาสั้นตรงประเด็นนะครับตรงไหนที่เสียหายเชิญครับ
ท่านประธานครับ สุประชัยใจสมุทรครับ
ขออนุญาตเรียนครับว่า
สิ่งที่ ท่านสุทินได้อภิปรายสรุปนั้น
ไม่ได้เป็นความจริง เพราะว่าเราได้ ศึกษาแล้วไม่ผิดข้อ ตกลงยูเอ็น ครับ ที่ ท่านกล่าว เนี่ยท่านประธาน มาสรุปอย่างนี้ ได้ยังไง นี่ใช้ใช้ สิทธิ์อะไร เดี๋ยว
เดี๋ยวท่านสุภาชัยครับมีมีท่านสสประท้วง
ผมสุวรรณโนมัทาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดยะลาเขตสองพรรคประชาชาติ
ตอนนี้เป็นช่วงของการอภิปรายสรุป
ฉะนั้นการสรุป แม้ว่าจะพาดพิง ถึงนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีหรือใครก็ตาม
ทุกคนไม่มีสิทธิ์ที่จะมา ใช้สิทธิ์การพาดพิงได้ครับ

ไม่มีข้อบังคับไหนบอกว่าพาดพิงแล้วไม่ไม่มีสิทธิ์แก้ต่างแล้วครับ

ท่านท่านท่านสุภชัยครับก็ ท่านสุภชัย สรุปสั้นๆแล้วกันนะครับ

ผมผมไม่ได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับ
ฉะนั้นผมให้ท่านสุประชัยใช้สิทธิ์พาดพิงสั้นๆเอาที่เฉพาะที่เสียหายนะครับ

สิ่งที่ท่านอภิปรายมาเนี่ยเป็นความเข้าใจของท่านเอง

ครับ ก็เชิญท่านสุทินอภิปราย
ประธานครับ ท่านประธานพูดเองมาตลอดสี่วันนะว่า
การอภิปรายมันเขาจะให้ตอบตรงใจคุณมันไม่ได้
ผมบอกว่าถูก รัฐมนตรีก็คิดว่าผิด
เราจะมาบังคับให้ผมพูดจนถูกใจท่านมันไม่ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็ผมก็ต้องพูดไปตามความเชื่อตามความมั่นใจของผม
สุดท้ายเชื่อไม่เชื่อก็ไปลงคะแนน
ถ้าบอกว่าผมพูดผิดท่านก็ไปลงคะแนนตรงข้ามกับผมเท่านั้นแหละ

จริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้ถ้าไปตีความมันจะยาวไปนะ นะ
มันยังขัดต่อรัฐธรรมนูลไทยด้วยที่ผมพูดวันนั้น
แล้วขัดเลยเถิดต่อมติสภาแห่งนี้ด้วย
ถ้ายื่นแล้วจะไปกันใหญ่ด้วย
เพราะฉะนั้นผมทำหน้าที่ของผมเท่าที่ทำแล้วก็ด้วยความเป็นมิตร
จริงเรื่องนี้มันเลยไปจนถึงขั้นยื่นยุบพักได้
มีคนคิดจะทำอย่างนั้นด้วยแต่ผมไม่ทำ ผมไม่ร่วมด้วย
ผมก็ทำหน้าที่ในสภาของผมอย่างนี้แหละเอาละครับ
ก็ผ่านไปก็เป็นรัฐมนตรีท่านที่สองครับ
ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคือท่าน ศักดิ์สยามชิดชอบ
วันนั้นเราก็กล่าวหา นะครับก็กล่าวหาว่าท่าน ทุจริต
ท่านปิดบังอำพลาง แล้วก็มีผลประโยชน์ทับซ้อน
กระทงความผิดพฤติกรรมความผิดวันนั้นก็อยู่ที่สามประเด็น
แต่ผมจะหยิบมาสักประเด็นเดียวครับ
ประเด็นแรกก็ติดใจข้องใจกันเรื่องเขากระโดง ที่ดินเขากระโดง
ก็บอกว่าสารมีคำพิพากษาแล้ว ทำไมช้าจังทำไมไม่ออก
มันเป็นหน้าที่ของการรถไฟที่ต้องดำเนินให้ออก
เผอิญท่านเป็นรัฐมนตรีคมนาคม ก็เป็นเจ้านายของการรถไฟ
สมาชิกก็เลยติดใจว่าท่านใช้อำนาจบารมีแทรกแซงหรือสั่งการให้มันเรื่องมันช้าไหม
นี่สมาชิกเขาติดใจวันนั้น นะครับท่านก็ตอบของท่านไปนะว่า
ก็ไม่ได้มีการแทรกแซงไม่ได้ท่านก็ปฏิเสธ
แต่ถามว่าทุกคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อ นะครับอันนี้ก็เป็นดุลพินิจ
เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการ ก็มีการกล่าวหาว่าใช้นอมินีหรือซุกหุ้น
กรณีบริษัทบุรีเจริญ บุรีเจริญเดิมเป็นของท่านรัฐมนตรีคมนาคม ท่านศักดิ์สยาม
แล้วก็ไปบอกว่าได้ขายหุ้นไปให้คนอื่นแล้ว ท่านไม่เกี่ยวข้องแล้ว
ก็ถกกันอยู่วันนั้นวันนั้นถกกันอยู่นี้แหละ แล้วท่านรัฐมนตรีท่านก็ไม่ตอบท่านก็ไป
แล้วกลับมาอีกวันหนึ่ง ท่านลุกขึ้นท่านก็มาตอบ ประเด็นที่มันจะคลี่คลายคือตรงนี้
ประเด็นว่า เขาก็บอกว่าท่านนี่โอนหุ้นไม่จริง ขายไม่จริง ยังเป็นของท่านอยู่
แต่ยักย้ายถ่ายเท เอานอมินีมารับ นี่คือกล่าวหาท่าน
แล้วก็ต่อไปอีกว่าถ้าเป็นนอมินีจริงๆถ้ายังเป็นบริษัทของท่านจริงๆ
ยาวเลยเพราะว่าบริษัทบุรีเจริญเนี่ยรับงานกับกระทรวงคมนาคมหลายพันล้าน
แล้วก็รับมาตลอด แล้ววันนั้นก็บอกด้วยว่ามีลักษณะหัวด้วย
แต่ถ้ามันไม่ใช่บริษัทของท่าน คนอื่นมารับงานก็ไม่เป็นไร
ถ้าเป็นบริษัทของคนอื่นแต่ถ้ายังเป็นบริษัทของท่านอยู่
ทับซ้อน ซุกหุ้น ท่านก็มาชี้แจงนะน่าสนใจนะครับ
ประเด็นที่ท่านมาชี้แจงก็ท่านก็ยืนยันว่า ได้มีการขายจริง ขายจริง
ขายจริงท่านก็มีหลักฐานดีน่าฟังก็คือท่านเอาหนังสือรับรองของแบงก์ธนชาติมา
ธนาคารธนชาติบุรีรัมย์ก็เอามาบอกว่าได้โอนเงินกันวันนั้นเท่านั้นทีนี้สามสี่เที่ยว
ก็ขอสไลด์ต่อไปหน่อยครับ ท่านก็เอามายืนยันวันนั้นก็ทุกคนก็ได้เห็นนี่แหละครับ
นี่ก็คือนี้มันอาจจะตัวเล็กหน่อยผมก็พยายามอ่านด้วยความเป็นธรรม
เข้าไปดูแล้วก็มีโอนเงินจริงวันนั้นวันนี้เท่านั้นเท่านั้นเท่านี้ ตามนี้นะครับ
แต่ว่าคณะทำงานของกับผมเนี่ย ท่านทวีสอดส่องท่าน ประกรณ์วุฒิ นะครับ
แล้วก็อีกหลายท่านเขาก็ไปศึกษาดูก็บอกกับผมมาว่า
คณะทำงานศึกษาแล้วนี่เห็นว่าเอกสารฉบับนี้มีพิรุธ ไม่น่าเชื่อถือ
แบงค์ทำไมไม่มีหัวกระดาษแบงค์ สอง
เลื่อนขึ้นไปอีกได้ไหมสองลายเซ็นเนี่ย เหมือนกับตัดแปะทำไมมันตกขอบออกมาข้างนอก
รายการโอนหุ้นวันแรก ทำไมโอนก่อนที่จะมีการ ซื้อขายหุ้นโอนเงินก่อน
ทำไมโอนเงินก่อนซื้อขายหุ้นห้าหกเดือน

ก็มาดูนะครับก็มาดูแล้วดูไม่ได้ดูเท่านี้
ทีมงานก็ไปดูประกอบกับเรื่องของการชี้แจงทรัพย์สินที่ปปช.
เราไปดูที่หลักฐานการเสียภาษีโยงเข้าหากันทุกเรื่อง
ทุกคนก็ได้สรุปตรงกันว่า ไม่ได้มีการซื้อขายหุ้นจริง

ถ้าของจริงมันต้องเป็นแบบแผ่นที่สามขอเลื่อนไป
เชิญครับเลื่อนไปอีกสไลด์อีกแบบหนึ่ง
สไลด์แผ่นต่อไป ขอแผ่นต่อไป
ถ้าเป็นเอกสารของธนาคารนี้ที่เคยออกมา

มันก็จะมีหัวธนาคารธนชาติ
แล้วแผ่นต่อไปอีกนี่ก็ออกมาอีกรอบนึง
ก็จะมีหัวธนาคารธนชาติเหมือนกันอีก
อีกแผ่นนึงสไลด์อีกแผ่นหนึ่งไปเลยข้ามไปเลย

การออกมาทุกครั้งนี่ก็จะมีหัวอย่างนี้ครับ
แผ่นแรกกับแผ่นนี้มันจะมีหัว
กระดาษธนาคารไม่มีหัวนี่เป็นไม่น่าเชื่อ
เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น ทีมคณะทำงานที่เขาอภิปราย
เขาก็เลยสรุปว่า ไม่เชื่อว่าจะเป็นเอกสารจริง
วันนี้ก็เลยปักใจว่า ไม่ได้มีการซื้อหายหุ้นกันจริง
ไปประกอบกับเรื่องของเสียภาษีไปประกอบกับเรื่องของการชี้แจง
แสดงบัญชีทรัพย์สินในปปช ยังมีรายการที่ตกหล่น
อยู่เปรียบปปช ก็เลยสรุปว่าเอกสารนี้ไม่จริง
ถ้าไม่จริงก็แสดงว่าซื้อขายไม่จริง
ถ้าซื้อขายไม่จริงก็แสดงว่าบุรีเจริญยังเป็นของท่าน
ถ้ายังเป็นของท่านก็แสดงว่าเอามารับงานนี่ก็ผลประโยชน์ทับซ้อน
ความเป็นลำตีต้องหลุดแล้ว นี่คือความเชื่อ
และปักใจของเรา สำหรับท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยาม
ผ่านครับไปอีกอีกคนนึง
รัฐมนตรีศักดิ์สยามก็เป็นรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่น
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และสวัสดิการสังคม
ข้อกล่าวหาก็วันนั้นก็บอกว่าท่านสุชาติเนี่ยได้มีการทุจริต
รายการสองเคสสองกรณีที่บรรยายพฤติกรรม
พฤติกรรมหนึ่งก็คือไปใช้กองทุนประกันสังคม
ซึ่งอยู่ในกระทรวงแรงงานของผู้ใช้แรงงานของผู้ประกันตนทั้งหมด
ไปใช้เงินของกองทุนประกันสังคม ไปซื้อหุ้นของบริษัทเอกชนรายหนึ่ง
แล้วบริษัทเอกชนรายนั้นก็เอาเงินที่ซื้อหุ้นไปปั่นหุ้น
นี่ข้อกล่าวหาไปปั่นหุ้น แล้วก็แจกไปยังบริษัทเล็กเล็กน้อย

อันที่สองก็บอกว่า มีการนำเข้าแรงงานต่างประเทศในประเทศ

เขาก็โชว์สลิปโอนเนื้อโน่นนี่นั่น

ไอ้ที่บอกว่ามีโอนเงินด้วยนั้นท่านก็ไม่รับทราบด้วยท่านไม่รู้

ส่วนกรณีที่ไปตั้งเอาเงินกองทุนประกันสังคมเนี่ย
ไปซื้อหุ้นนะครับบริษัทเอกชน
แล้วก็หมุนกันไปที่บรรยายว่าฟ้องเนี่ย
บรรยายว่าปั่นหุ้นแล้วก็บรรยายว่าผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ย
อันนั้นท่านก็ตอบว่า ท่านไม่เคยมีความรู้เรื่องหุ้น ไม่เกี่ยวข้อง

คณะทำงานของพรรคของพวกเราฝักร่วมฝ่ายค้านก็มีความเห็นว่า

นี่สำหรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่น
ต่อไปครับ ก็เป็นรัฐมนตรีนิพนธ์บุญญามณีครับ
ท่านนิพนธ์บุญญามณีเป็นรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย

ข้อกล่าวหาก็คือ ท่านนิพนธ์บุญญามณีเนี่ย
ท่านมีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็น โครงการเดินสำรวจออกเอกสารสิทธิ์
ในที่ดินที่เกาะ นุ้ยนอก
ก็บอกว่าเผอิญคนของท่านน่ะคนที่ได้จริงๆแล้วเกาะในบริเวณตรงนั้น
มันไม่อยู่ในข่ายที่จะออกเอกสารสิทธิ์ได้
มันเป็นที่สาธารณะมันเป็นที่ของหลวง ไม่อยู่ในเกณฑ์แต่ออกกันได้เยอะ
แล้วผู้กล่าวหาคือคุณประเสริฐพงศ์
จากก้าวไกลก็บอกว่าไปตรวจสอบแล้วคนที่ได้อะ ได้เอกสารสิทธิ์
ก็เป็นคนใกล้ชิดของลำตีนิพนธ์ ก็เชื่อโดยสนิทว่า
คุณนิพนธ์ต้องมีส่วนไปทำอะไรสักอย่าง ผู้กล่าวหาวันนั้นผู้อภิปรายก็
ยกตัวอย่างให้เห็นเสร็จสับนี่คือสปกภาคสองดีๆนี่แหละ
ก็คือออกเอกสารสิทธิ์ให้พวกพ้อง นี่จำง่ายๆก็เหมือนสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งอะ
ตอนนั้น ท่านรัฐมนตรีท่านก็ตอบยังไง
ท่านก็ตอบว่าท่านก็ไม่รู้เห็นกับคนพวกนี้ไม่รู้จัก
ก็จับไม่ได้ไล่ไม่ทันหรอกครับถ้าจะบอกว่าใช่พวกผมเพื่อนผมก็ไม่ได้
เพราะฉะนั้นคณะทำงานก็มาลงมติกันบอกว่าตอบอย่างนี้ตอบยังไงเนี่ย
พยานไม่ใช่พูดกันในสภา ไปเช็คดูแล้วไปดูคนใกล้ชิด
สนิทสนมกันไปกันมาวนไวยงใยไปแล้วนี่ ก็เชื่อว่าเป็นพวกเดียวกันน่ะ
ก็เข้าข่ายว่าใช้อำนาจหน้าที่แทรกแซงแล้วก็สั่งการหรือทางตรงทางอ้อม
ให้เอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้อง นี่ก็ไม่ไว้วางใจ ท่านต่อไปครับ
ก็เป็นคุณชัยวุฒิธนคมานุสรณ์ คุณชัยวุฒิธนคมานุสรณ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ท่านประธานที่เคารพครับ
ข้อกล่าวหา ไร้ประสิทธิภาพ ไร้ซึ่งจริยธรรม
ก็บรรยายฟ้องว่ายังไงบรรยายข้อกล่าวหาว่ายังไงครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องใหญ่ที่บรรยายกันวันนั้นและเป็นที่วิตกของสังคมวันนี้เนี่ย
ภัยคุกคามใหม่ที่สุดของคนไทยวันนี้หรืออาจจะทั่วโลกก็ได้
ก็คืออาชญากรรมคอมพิวเตอร์ แก๊งคอลเซนเตอร์
โทรมาหลอกมาลวงชาวบ้านหลายรูปแบบ หลายรูปแบบมาก
ภัยอันนี้มันคุกคามขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
แล้ววันนี้นี่มันมากถึงขนาดว่าถามทุกคนที่นั่งอยู่ในสภาแห่งนี้เนี่ย
มีใครที่ไม่เคยโดนบ้าง โดน แล้วก็เสียเงินศูนย์เงินไปแล้วนี่
นับเป็นอะไรเป็นศูนย์เสียทางเศรษฐกิจไปเป็นแสนแสนล้าน
แล้วก็บอกว่า ภัยอาชญากรรมแบบนี้นี่ กระทรวงนี้มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง
ที่จะต้องแก้ปัญหาต้องสกัดกั้นและปราบปรามให้อยู่
ถ้าท่านเอาไม่อยู่แล้วนี่ประชาชนจะเดือดร้อนมาก
ภัยนี้ไม่ธรรมดาครับ วันนี้ตามสถานีตำรวจทั่วประเทศเนี่ย
ท่านไปดูดิ สถิติการแจ้งความ ภัยที่เกิดจากกลุ่มอาชญากรทางเศรษฐกิจนี่
สูงเป็นอันดับสองไล่ๆกันกับยาเสพติด วันนี้กำลังจะแซงแล้วครับ
ประชาชนไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนี่ภัยจากแก๊งอาชญากรรมคอมพิวเตอร์สูงที่สุด
มาทุกรูปแบบผมยังโดน ที่นี่ก็โดนกันหมด
แล้วทำยังไงเราก็บอกว่าเรื่องนี้นี่ต้องหวังพึ่งรัฐมนตรี
ต้องหวังพึ่งกระทรวงนี้ ถ้าท่านทำไม่ได้
ถ้าท่านทำไม่ได้ก็คือท่านแก้ปัญหาให้ชาวบ้านไม่ได้
ความเดือดร้อนก็จะปกคลุมชาวบ้าน คุกคามชาวบ้าน
ถ้าท่านไม่มีปัญญาหรือความสามารถไม่ถึงพวกเราก็ไม่ไว้ใจไม่ให้อยู่
แล้วท่านตอบยังไงรู้ไหมครับ ท่านก็ตอบว่ายอมรับว่ามีเยอะ
มีทั่วโลก แล้วก็บอกว่าท่านได้ทำแล้ว
ทำจริง ได้ทำทุกอย่างแล้วสุดความสามารถ
บอกว่าผมไม่ทำไม่ได้ ผมทำแล้ว ท่านประธานที่เคารพครับ
ถ้าท่านได้บอกว่าท่านทำสุดชีวิตแล้วนี่ท่านเต็มที่แล้ว
เอาละก็เชื่อท่าน หน่วยงานนั้นก็มีเราก็จัดงบไปให้ในการมาธิการงบประมาณก็
เอาตำรวจมาตำรวจที่ปราบปรามเรื่องนี้ก็เอามา
สอบวันสวนกันทั้งหมด เมื่อได้ทำแล้วนี่ก็ยังปรากฏชัดว่า
ภัยนี้ไม่มีทางจะหยุดยั้ง เอาไม่อยู่เกินมือ
ก็แสดงว่ารัฐมนตรีหมดความสามารถ
ไร้ซึ่งความสามารถที่จะเอาปัญหานี้อยู่
ผู้อภิปรายวันนั้นพวกเราก็กล่าวหาว่าไอ้สิ่งที่ควรทำไม่ทำ
แต่ไอ้สิ่งที่ควรทำแต่ไม่ควรจะกลับทำเช่น
กระทรวงนี้ไปเน้นหนักในการสอดแนมและปราบปราม
เด็ก ปราบปรามคู่ต่อสู้หรือฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองมากกว่า
เสียเวลาเรื่องนั้นมากกว่าแต่เรื่องนี้นี่คุณไม่ทำ
ท่านก็บอกว่าทำเอาละ ถ้าจะบอกว่าท่านหมดปัญญาแล้วใช่ไหม
ท่านก็ไม่ยอมรับหรอก แต่เราวินิจฉัยได้ว่า
ถ้าให้ทำมาถึงขนาดนี้แล้วนี่ ยอมรับและจำนวนขนาดนี้
เราก็ให้ทำงานต่อไม่ได้ครับ ก็เอาคนอื่นมาทำ
เพราะภัยนี้มันใหญ่และรุนแรงจริง นี่คือข้อกล่าวหาแล้วเราไว้วางใจ
รัฐมนตรีชัยวุฒิไม่ได้ วันนี้ถ้าเอาปัญหานี้ไม่อยู่
ก็ควรเปลี่ยนคนอื่นมาทำ ประการต่อมาก็คือได้มีคนแจ้งพฤติกรรม
อันเป็นสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลอิงก็คือท่านไปตั้งเพื่อนสนิทคนสนิท
ขึ้นมาเป็นที่ปรึกษา ตั้งไม่ตั้งเปล่าก็ไปรับงาน
ศูนย์เศรษฐกิจดิจิตอลชุมชนเจ็ดร้อยกว่าแห่ง ก็ไปจัดซื้อจัดจ้าง
เท่าทำนองหัว เข้าทำนองราคาที่ไม่สอดคล้องกับตลาด
ก็ว่าทุจริตแหละ วันนั้นคุณวันนิวัฒน์ก็ได้ตั้งข้อกล่าวหาแล้วก็บรรยายสถานการณ์ให้
รัฐมนตรีก็ตอบว่าเป็นเพื่อนจริง ยอมรับว่าเป็นเพื่อน
แล้วผิดตรงไหนเพื่อน ไม่ผิดหรอกครับ ท่านก็ตั้งได้
แต่ถ้าเพื่อนไม่ไปรับงานของท่าน ถ้าเพื่อนท่านไปรับงานท่าน
ในการดูแลของท่านมันก็เอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้องสิ
มันก็เข้าเอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้อง แล้วงานนั้นก็มีความไม่ชอบมาพากล
ซึ่งบรรยายต่อสภาแห่งนี้เพื่อนสมาชิกแห่งนี้ได้รับฟังไปแล้ว
เราก็เชื่อว่าได้มีการทุจริตจริงในโครงการนั้น วันนี้ด้วยพยานหลักฐานทั้งหมดทั้งปวงนี่
สองเรื่องนี้เราก็ไม่ไว้วางใจ แล้วมีเรื่องหนึ่งอยู่ในยติ
คือการขาดจริยธรรมของท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ซึ่งบางครั้ง พวกเราก็คิดหนัก เราจะหยิบยกมาดีไม่ดีดีไม่ดีดีไม่ดีเรื่องนี้
ก็ เราก็มีมติให้คุณชนกจันทาทองสสน้องคาย เป็นคนหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา
ทำไมหยิบยกขึ้นมา เราประเมินผิดหรือเปล่าว่า
เรื่องนี้นี่ผู้หญิงเขาจะต้องเป็นเดือดเป็นแค้น
การเห็นผู้ชายไปยกย่องหญิงอื่นเสมอเท่าภรรยา เข้าทำนองว่ามีชู้
อย่างนี้เนี่ย เราคิดว่าผู้หญิงต้องเดือด แล้วผู้หญิงเขาจะต้องปกป้องเขา
แล้วผู้หญิงเขาต้องไม่ยอม เราก็คิดว่าจะเอาผู้หญิงขึ้นพูด
ก็ดีแล้วครับทางผู้หญิงอีกฝ่ายหนึ่งก็จะได้ เห็นดีเห็นงามด้วย
ผมแม้เป็นผู้ชายนะ ผมก็ให้เขาพูดเถอะ
เราก็จะอาจจะโดนหางเลขไม่หางเลขพวกผู้ชายก็ว่ากันไป
แต่เอาละผู้หญิงเหมาะแล้ว ท่านชนกก็เสียสละ
พูดเรื่องนี้ด้วยความระมัดระวังอยู่พอสมควร
แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับวันนั้นก็วุ่นวายหน่อย
ก็มีการพูดกันว่าเรื่องนี้เอาเรื่องต่ำมาพูด
แล้วก็ค่อนข้างจะตำหนิติติงคุณชนกค่อนข้างมาก
ผมก็เลยคิดว่า ถ้าเราคิดว่าเรื่องนี้ไม่ควรพูด
เรื่องนี้ไม่ควรที่จะต้องมาหยิบยกมาคุยกัน
ไม่ควรเป็นสาระของสภานี่ ก็ไปแก้กฎหมายปริยจริยธรรมนะ
ประมวลจริยธรรมก็ยกเลิกมันข้อนี้ออก ก็จบ ไม่ต้องมาคุยกัน
ถ้าตราบใดยังจะอยู่ในประมวลจริยธรรมเนี่ย
มันต้องมีการบังคับใช้ประมวลและบังคับข้อนี้

ถ้าเจอกระทำผิดก็ต้องพูดกัน แต่จะพูดอย่างไรพอดีพองาม
ก็เอาซะพองามซึ่งคุณชนกก็พูดซะพองาม
แต่ก็โดนพอสมควร ถ้าบอกว่าคุณชนกพูดเรื่องต่ำ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา ถ้าไม่มีคนทำเรื่องต่ำ
เขาจะได้พูดเรื่องต่ำ ท่านครับ
โอ้ยเรื่องนี้ลูกผู้ชายกลัวจะตายอะ
ท่านประธานวิบ เราก็กลัว เพราะฉะนั้น ผมยังคิดว่าดีแล้ว
ผู้หญิงพูดต่อไปพวกผู้ชายอย่างพวกเราก็จะ
ระวังขึ้น เราจะไปทำอะไรประเจิดประเจอ
เราจะไปนั้นผู้หญิงเขาเอาตายแน่ เอ๊ะผมคิดว่าคิดมาถูกนะ
แต่ว่าการอาจจะตรงกันข้ามก็ไม่ว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากครับ
ผมจะจบตรงนี้ว่า เรื่องนี้ก็อาจจะมีทั่วบ้านทั่วเมือง
แต่มันต่างกันที่ว่า ทำแล้วนี่ถ้ามันมีความละอายอยู่ระดับหนึ่ง
ละอายต่อบาปก็อาจจะปกปกปิดปิดมกมกมิดมิด
ก็ต้องเอาเกียรติภรรยาไว้ แต่ว่าถ้าเราไปทำ
ไม่ไว้ใจไม่ไว้หน้าไว้เกียรติภรรยาเราไปเชิดชูอย่างนั้นก็ถือว่า
เราไม่ละอายต่อบาป เท่านั้นแหละ คนไม่ดีต่างกันแต่อยู่ที่ว่า
เราจะบริหารจัดการเรื่องนี้แค่ไหนถ้าไปทำซะจน
ภรรยาไม่มีหน้าไว้อันนี้ตรงนี้มันก็จะต้องมีคนกระตุกกันบ้าง
ถ้าเห็นแก่เด็ก เราต้องจัดการกับ พ่อ ไม่ต้องจัดการกับคนอื่น
ต้นตอตรงนั้นเอาละครับเรื่องนี้สำหรับท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิก็มีสามเรื่อง
เราก็คิดยังไงแล้วเราก็ไว้วางใจไม่ได้เพราะถ้าไว้วางใจต่อนี่
ปัญหาอาชญากรรมคอมพิวเตอร์นี่มันก็จะคุกคามเราไปต่ออย่างนี้
ท่านประธานที่เคารพครับต่อไปก็เป็นรัฐมนตรีอีกท่านหนึ่ง
คือท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นี่
ท่านถูกกล่าวหา เป็นเรื่องเดิมและต่อเนื่อง
คนกล่าวหาท่านก็คือท่านสสประเสริฐจันทรรวงทอง
เรื่องเดิมซึ่งการว่ากันเมื่ออภิปรายไว้ใจคราวที่แล้ว
ในกระทรวงของท่านในหน่วยงานที่ท่านดูแลคือ
การคลังสินค้า มีการจัดซื้อถุงมือยาง

มีการทุจริต คนที่ทุจริตก็เป็นเครือข่าย
ประธานองค์การคลังสินค้า ก็เป็นคนสนิทของท่านรัฐมนตรีจุรินทร์
นี่ที่กล่าวหากันวันนั้น แล้วก็มีการทุจริตอย่างนั้น
อย่างนี้เป็นวงเงินแสนกว่าล้านแต่เบิกเงินไปแล้วนี่
สองพัน กว่าล้าน ถ้าสำเร็จก็จะต้องจ่ายอีกแสนกว่าล้าน
ความเสียหายแสนกว่าล้านนี่ไม่ได้ ท่านประเสริฐก็กล่าวหา
ท่านจุลินก็ตอบโต้ ตอบกันไปโต้กันมาตอบกันไปโต้กันมา
สุดท้ายท่านประเสริฐก็ไปยื่นปปช พอไปยื่นปปช.
ไปยื่นหน่วยงานเขาก็ฟันเปรี้ยง มีมูล สั่งจัดการลงโทษ
ท่านประธานองค์การคลังสินค้า ท่านประเสริฐก็บอกว่าเอาละ
ก็ถือว่าที่ส่งจริงที่ผมพูดเป็นจริง
รักษาผลประโยชน์ของประเทศได้แล้วแสนกว่าล้าน
แต่ สองพัน ล้านที่เบิกไปแล้วนี่คือค่ามัดจำเนี่ย
ต้องตามดูหน่อย มันไปยังไง ได้เอาคืนหรือยัง
เมื่อเขาชี้ผิดแล้วปปชชี้ผิดแล้ว
มีหน้าที่ต้องเอาเงินสองพันล้านขึ้นมา
ท่านประเสริฐก็นำมาซึ่งสู่การอภิปรายรอบนี้
ท่านก็ตั้งข้อสังเกตว่า เงินตรงนี้เนี่ย
ท่านจุลินน่าจะมีส่วนด้วย น่าจะมีส่วนได้ด้วย

เพราะว่าลูกน้องท่านตรงท่านวงการนี้ก็จับตา
ถ้าปปชชี้มูลอย่างนั้นท่านบอกว่าใครผิดจัดการหมด
ผมไม่ไว้หน้า แต่ก็ยังพบว่า
ทำงานอยู่ต่อจนครบวาระ

เอ๊ะท่านปกป้องทีมงานลูกน้องหรือเปล่า
ถ้าท่านไม่ปกป้องนี่ก็เขาชี้มูลขนาดนั้นนี่
ต้องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ไม่หยุด
แล้วไม่เท่านั้น เงินสองพันล้านเนี่ย

คุณประเสริฐจันทรรงทองก็ไปตามมาเสร็จ
ชี้แจงในสภาเสร็จฉายขึ้นเสร็จ

ไปสายนั้นไปสายนี้ไปสายนั้นไปสายนี้
แล้วก็ให้ท่านจุลินตอบถามว่าท่านรู้เห็นเห็นชอบไหม
เพราะไอ้ที่ไปน่ะมันไม่ใช่สมเหตุสมผล
บางบริษัทมันเป็นห้องแถวบางบริษัทไม่ทำธุรกิจอะไรเลย
ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับถุงมือยาง
ถ้าบอกว่าโอนไปให้ค่านู่นนี่นั่นมาทำถุงมือยางก็ไม่ว่าอะไร
แต่ดูแล้วท่านสุประเสริฐก็สงสัย
ว่ามันไม่ใช่มันเป็นการโอนเงินยักย้ายถ่ายเทหนี
ก็ถามท่านจุลินแล้วก็ตั้งข้อหาด้วย
ว่าท่านไม่ดำเนินการไม่อายัด

แล้วกว่าท่านจะไปตามเงินมาเนี่ยไม่ทัน

ถ้ารัฐเสียประโยชน์ ท่านประเสริฐก็เชื่อเข้าไปอีกว่า

ก็ต้องยอมรับนะผมก็บอกท่านประเสริฐแล้วว่า
หรือบอกท่านผู้ชมว่าจะฟังต้องฟังดีนะท่านจุลิน

แต่ว่าก็เก่งยังไงก็มีพิรุษ
ก็พบว่าท่านไม่ได้ตอบเลยไอ้เรื่องเส้นทางการเงิน
ไม่ได้พูดถึงเลยเส้นทางการเงินที่คุณประเสริฐจี้จี้จี้จี้
แต่ท่านตอบตรงไหนท่านก็ไปตอบว่าท่านดำเนินการ
มีขั้นตอนอย่างนั้นอย่างนี้เสร็จสับเรียบร้อยก็จริง
ดูแล้วทำตามขั้นตอนหมด
ตั้งกรรมการสอบโน่นนี่นั่นท่านก็ว่าหมด
แต่ว่าไปดูลึกจริงแล้วก็คือขั้นตอนที่ท่านตั้ง
ดำเนินการเอาผิดกระบวนการที่เดินไปตามกฎหมาย
ซึ่งท่านบอกว่ามันต้องเดินตามนี้เท่านั้น
เร่งกว่านี้ไม่ได้ผิดปั๊บมันก็จะเข้าทาง
จำเลยก็หลุดเลยโจรก็ไปเลย

ถ้าไปหลุดปั๊บพลาดปั๊บก็ยิ่งไม่ได้เงินคืนเลย

ขั้นตอนที่ท่านทำเนี่ยมันคล่อมกันนิดเดียวกับการโยกย้ายถ่ายเทเงิน
มันค่อมกันวันสองวันค่อมกันวันสองวันอะ
ก็เหมือนกับจับผิดจับถูกแกล้งจับผิดแกล้งจับถูก
จับปลาไหลจับไม่ถูกให้มันไปได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเราก็ดูแล้วเราก็เลยคิดว่า
ท่านชี้แจงยังไงก็เหมือนกับท่าน
ทำเสียให้มันครบกระบวนการแต่ว่า
ไม่เจตนาจะให้เอาเงินสองพันนั้นให้อยู่
นี่ เราก็ปักใจที่ว่าเอ๊ะอย่างนี้ไม่ได้
นี่ก็เลยเป็นพิรุษนะที่ผมยกขึ้นตอนต้นว่า
ถ้าใครไปไม่ได้ไปไหนไม่รอดมาลงจำนำข้าวนี่

พิรุษมันบอกอาการมันชัด
เราก็ต้องเชื่อตามวิถีคิดของเราว่า
เรื่องนี้เนี่ยท่านจุลินไม่สุจริตจริงเหมือนที่เรากล่าวหา
นี่คือท่านจุลินลักษณะวิสิทธิ์ครับ
ท่านต่อไปครับ คือท่านจุติไกรฤกษ์
ท่านจุติไกรฤกษ์นี่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ความมั่นคงของมนุษย์
ท่านก็มีหน้าที่ในการดูแลคนยากคนจน
หน่วยงานที่ท่านดูแล้วก็คนรู้จักดีที่สุดก็คือการเคหะแห่งชาติ
คนกล่าวหาท่านคือคุณสสณัชชา จากก้าวไกล
ท่านนัชชาก็เผอิญท่านก็เป็นคนอยู่ในการเคหะมาก่อน
ฟังว่าประมาณนั้น ก็เลยรู้สึกว่าคุ้นเคยแล้วก็ชำนาญแล้วก็รู้ที่มาที่ไปดี
ก็กล่าวหาว่าท่านจุติเนี่ยไม่ไม่สุจริต ไม่สุจริต
โครงการบ้านการเคหะนี่โอ้หลายแสนล้านอะ
ก็มีสองบริษัทเป็นตัวละครอยู่ เซมโก้ สุขเคหะสุขประชา
ก็ไปพบว่าไอ้เซมโก้นี่ก็มารับงานที่นี่แหละ รับงานประจำเยอะเลยอยู่ใน การเคหะนี่
แต่ดูไปดูมาแล้วบริษัทนี้ไม่มีคุณไม่มีคุณสมบัติที่จะไปรับงาน

ความสามารถก็ไม่สูงไปเช็คดูเงินในบัญชีแล้วก็มีไม่เยอะไม่ถึงแสน

แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องถมดิน สามสิบแปด โครงการอยู่ในมือของบริษัทนี้
ถามไถ่ได้ความท่านรัฐมนตรีก็ตอบ ท่านณัชชาก็ถามว่า
แล้วทำไมบริษัทนี้ไปรับงานได้
พอไปดูหนังสือบอลคนสนที่แล้วไม่มี จดไว้ว่าจะทำธุรกิจด้านนี้เลย
ท่านรัฐมนตรีท่านก็เพ่นวันแรกนะ
วันแรกท่านเพ่นแล้วก็กลับมาอีกวันหนึ่งท่านก็ตอบ

เพราะบริษัทนี้นี่มันเป็นบริษัทที่ อยู่ในเครือหรืออยู่ในบริษัท
บริษัทลูกของการเคหะ

การไปถมดินก็ไปซอยสัญญาออกเป็นห้าสิบล้านห้าสิบล้านห้าสิบล้านเยอะ
แล้วก็ไปพบว่า ถมดินบางที่ยังไม่มีโครงการ
เขาก็ถามท่านก็ตอบ
ตอบกันไปตอบกันมาคู่นี้ก็ดูเหมือนกับว่าสูสี

ยังมีช่องว่างที่จะต้องเป็นพิรุษเยอะ

เราก็ประมวลกันในคณะทำงานว่า
ท่านจุตินี่ก็ยังไว้วางใจไม่ได้
ที่จะให้เป็นลำตีต่อไป นะครับยังมีอีกเรื่องประเด็นอื่นแต่ว่าเราเอาสักประเด็นที่

ต่อไปก็เป็นท่านรัฐมนตรีสันติชัยวิรัตนะเอ้ยประธานโทษสันติพร้อมพัฒน์

เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ถูกตั้งข้อกล่าวหาว่ายังไงครับ

เอาง่ายๆอย่างนี้แหละไม่ต้องไปบรรยายเยอะคือทุจริต

ซึ่งเป็นกำลังจะเป็นสุสานการลงทุนนี่ของรัฐบาลนี่แหละ
แล้ววันนี้ก็ยังรัฐยังถือหุ้น อยู่บ้าง
ก็ทำงานนี้มาจนจบ แล้วหมดสัญญา
พอหมดสัญญาทีนี้ก็จะมีการหาคนทำต่อ
ไอ้ตรงนี้แหละครับ ถ้าคนที่จะ จ้องจะทุจริต
ช่วงหมดสัญญาช่วงจะต่อสัญญาใหม่เป็นโอกาสทอง

ปั๊บ จะหาบริษัทใหม่
เริ่ม ทีมงานของเราก็เริ่มศึกษาและพบปัญหา
คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรคุณชายาพรมมาเนี่ย

ก็ไปมีพิรุธมาเป็นลำดับลำดับลำดับ

พิรุษก็คือว่า พอหมดปั๊บ
ทาง บอร์ดหรือทางลำตีก็ให้จ้าง

เขาก็บอกว่าสรุปออกมาว่า

ก็บอกว่าให้หาวิธีจัดซื้อจัดจ้าง
โดยพิเศษไม่ต้องไปประมูล

ก็ตั้งข้อสังเกตว่าไอ้บริษัทหรือว่า
หน่วยงานที่วิจัยไปศึกษานี่คือใคร
ก็ไปพบว่ามีความโยงใยกับรัฐมนตรี

จนวันนี้นี่ตั้งทงว่า
รัฐมนตรีเนี่ยจะต้องมีบริษัทของตัวเองเข้ามาทำ

เพราะนั้นก็ลงทุนที่จะทำสร้างเงื่อนไขกติกาขึ้นมาว่า
การประมูลหรือการจัดซื้อจัดจ้างเที่ยวนี้เนี่ย
ก็ให้ที่ปรึกษานั้นบอกว่า
ขนาดการลงทุนไม่เกิน ห้าพัน ล้านบาท

สู่การเป็นบริษัทร่วมทุน
ถ้าไม่ใช่ร่วมทุน ก็เป็นอำนาจของรัฐมนตรี
ถ้าเป็นร่วมทุนก็ไม่ใช่อำนาจรัฐมนตรี
พอบอกว่าไม่เกินห้าพันล้านเป็นอำนาจของลำตี
โพะทันทีพูดง่ายว่า
ต่อไปนี้จะเอาใครมานี่รัฐมนตรีจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีพิเศษ
ตามนี้ เราก็เริ่มเห็นแล้วว่าเอ๊ะจริงๆแล้วนี่
แล้วต่อมาก็ปรากฏว่า ไปคัดมาคัดไปคัดมา
มันก็มีมา๕บริษัทคัดเหลืออยู่
พอได้ไปได้มาก็สั่งยกเลิกประมูล

ก็มาลงที่บริษัทอีกวงสยามได้

หมายก็คือบริษัทนี้หรือเปล่า

มันก็เป็นข้อผิดสังเกตไล่มาจนต้นกระบวนความ
ก็เลยกล่าวหาว่าท่านการที่ท่านพยายามทำมาแต่ต้นนี่
คือพยายามที่จะต้องกลุยทางมาจนให้จบ

แล้วถ้าเป็นอย่างที่สมมุติจริงว่า
โครงการขนาดนี้ค่าตอบแทนขนาดนี้
ถ้าสมมุติคนที่คิดจะไปเอาผลประโยชน์

ในที่สุด อีทวอเตอร์ก็ส่งฟ้อง
ขอความเป็นธรรมกับสารปกครองอยู่
แต่วันนี้ดูเหมือนว่าท่าทีจะเอาให้ได้

ยุทธพงศ์และชายาก็เลยหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา
อภิปรายแล้วก็ทักท้วงติง
นำเรื่องเข้าสู่คณะกรรมการติดตามงบประมาณ

คราวที่แล้วก็ได้รัฐได้แค่หกร้อยล้าน
แต่คราวนี้ วงสยามเขาเสนอตั้งสองหมื่นกว่าล้าน
รัฐได้เยอะกว่า รัฐได้เยอะกว่า

นายกรัฐมนตรีนี่ถูกกล่าวหาด้วย
เขามีปัญหากันจนหาที่จบไม่ได้วันนี้ต้องอยู่ที่ศาลปกครอง
แล้วที่สำคัญต่อมาก็คือ
ท่านลำตีบอกว่าถ้าที่เอาตรงสยามนี่ก็เพราะว่า
รัฐจะได้ค่าตอบแทนสูงสองหมื่นกว่าล้าน
แต่อีทวอเตอร์แค่หกร้อยฟังอย่างนี้ดูดี
แต่ทางคุณยุทธพงศ์แล้วก็หลายท่านที่เป็นศึกษาข้อนี้ว่า
ถ้าเปิดประมูลเปิดกว้าง ไม่จำเป็นต้องอีทวอเตอร์หรอก

ใครเสนอเท่าไหร่ก็เสนอ อาจจะได้เยอะกว่า สอง
อาจจะเป็น สามหมื่น ล้านก็ได้
แล้วไอ้ที่หกร้อยล้านที่ว่าอีทวอเตอร์ให้น้อยมันเป็นเรื่องเก่าเขา
มันเป็นอดีตที่เขาให้น้อยแต่รอบใหม่เขาอาจจะให้เยอะกว่านั้น
ฟังไปฟังมาแล้วเรื่องนี้เราก็เลยเชื่อว่า

ฟังแล้วก็เชื่อได้สนิทใจฟังการตอบสองฝ่ายแล้วนี่

นายกรัฐมนตรีอยู่ไหนทำเอาหัวเอานาไปตาไปไล่

ถ้าทำแบบนี้ก็สมประโยชน์กับเขา
ถ้าไม่ทำก็ละเว้นอยากทำให้ดีก็คือ
กลับมาตั้งหลักใหม่เปิดกว้างตามวิธีงบประมาณเปิดแฟร์

เมื่อพิจารณาถี่ถ้วนทุกอย่างแล้วนี่

จึงเป็นอีกคนนึงที่พวกเราสันติพร้อมพัฒน์นี่
จึงเป็นอีกคนนึงที่พวกเราไม่อาจไว้วางใจได้
แม้ท่านจะบอกว่าวันนี้ยังไม่เซ็นสัญญา
ก็ยังไม่เซ็นที่เพราะว่าพวกเราทักไว้ก่อน
ถ้าเผลอเข้าท่านอาจจะเอาจนได้อย่างเงี้ย
ท่านพฤติกรรมมันบอกมาเป็นต้นตอนตอนตอน

ก็คือ ท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ท่านพลเอกประวิตร

ท่านประธานที่เคารพครับ คนอาจจะบอกว่าไปอภิปรายแกเรื่องอะไรอะ ก็มีอยู่หลายเรื่องแต่ว่าเรื่องที่เราหยิบยกขึ้นมาคือคุณมณพรเจริญศรีพูด ท่านได้รับการแต่งตั้งจากนายกรัฐมนตรี

สิ่งซึ่งไม่ไว้ใจท่านก็คือไร้ประสิทธิภาพ
ไร้ประสิทธิภาพ ขาดความสามารถ
อันนี้ไม่ได้ไปวัดเอาตรงที่ว่าท่านเดินช้าหรือท่านจะหกล้มนะ
เอาเป็นว่าท่านแก้ปัญหายาเสพติดไม่ได้
คุณมณพรก็บรรยายขยายความว่า
วันนี้เนี่ยปัญหาของพี่น้องเนี่ย ที่หนักหนาสาหัส
จากไม่มีอยู่ไม่มีกินปากท้อง จะเป็นจะตายแล้วนี่
เขายังทุกข์กับเรื่องปัญหายาเสพติด
แต่ถามทุกครั้ง รัฐบาลก็ตอบทุกที
ท่านพลเอกประวิทย์ก็ตอบทุกครั้งว่า ทำอยู่ทำอยู่ทำอยู่ทำเต็มที่
มันเป็นความอัดอั้นตันใจที่ได้รับการกดดันมาจากประชาชน
ผู้แทนไม่พูดเรื่องนี้ผู้แทนไม่จัดการกับคนละเลยเรื่องนี้นี่
ผู้แทนบกพร่อง แล้วก็เป็นบาป
ผมนี่รู้สึกบาปที่เป็นผู้แทนแล้วแก้ปัญหายาเสพติดไม่ได้
แต่ความเป็นผู้แทนมันก็ทำได้แค่นี้ก็ต้องจี้คนทำ
ท่านก็บอกว่ามันดีขึ้นนะยาเสพติดมันดีขึ้นเดี๋ยวนี้ไม่มีปัญหาหรอก
ท่านมณพรและคณะก็ไปเอาข้อมูลมาน่าสนใจครับ
ข้อมูลนี่ไปเอามาจากไหน ต่างกับท่านรัฐมนตรีนะ
รัฐมนตรีไปฟังปปสไปฟังตำรวจไปฟังหน่วยงานของรัฐภายใต้การกำกับของท่าน
แต่มณพรและทีมงานของเรานี่ไปฟังการวิจัยไปการวงเสวนาทางวิชาการ นะครับ
ที่จัดขึ้นโดย คณะ นิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สองธันวาคมปีหกห้านี่เอง
เป็นการ เสวนาในหัวข้อ กฎหมายยาเสพติดใหม่กับหนทางข้างหน้า
มันมีข้อมูลที่น่าสนใจครับท่านประธานครับ

ปริมาณยาเสพติดขึ้นในประเทศนี้

เขาบอกว่าวันนี้ยาเสพติดมันขยายตัวขึ้นอย่างน่าตกใจ
จำนวนผู้ติดยา ในเกณฑ์ผู้คนนี่จากเยาวชนไล่ลงมาไล่ลงมาวันนี้นี่
ในงานวิจัยในวงเสวนาเขาบอกว่า
เด็กที่ต้องเฝ้าระวังวันนี้คือเด็กสิบขวบขึ้นไป

ปหนึ่งปสองปสามประมาณนี้

แล้วผมพูดคราวก่อนในท้องเด็กก็ยังโดนเลย
เด็กอยู่ในท้องวันนี้ก็ได้รับยาแล้ว
พ่อแม่รุ่นใหม่เขาเสพเสพก็แอบสอบเข้าที่สดือสดือก็ไปหาลูก

แล้วข้อมูลต่อมาครับเขาก็บอกว่า
วันนี้ปริมาณยาเสพติดนี่สูงขึ้นอย่างน่าใจหาย
วันนี้ประเทศไทยนี่ ปีนี้เนี่ย เอาปีปี
ปีที่แล้วคือปีประธานโทษข้อมูลปีหกสาม

วันนี้ถ้าคิดเทียบกับนักโทษประเภทอื่น

ร้อยละห้าสิบเอ็ดร้อยละห้าสิบสี่ของนักโทษประเภทอื่น

ไอ้ที่ต้องจับคุกอยู่นี่ติดคุกอยู่น่ะ
คือเกินครึ่ง เป็นนักโทษยาเสพติด

ถ้าคิดอัตราส่วนที่มันเพิ่มขึ้นนี่

ยาเสพติดในยุคก่อนก่อนสองร้อยบาท

ลงมาที่ยี่สิบบาทต่อเม็ด

คนต่อไปคือพลเอกประยุทธ์

เราก็ไม่ไว้วางใจพลเอกประวิทธิ์

ท่านเป็นคนที่มีบารมีคนหนึ่ง
เป็นคนที่เขาบอกว่ามีบารมีมาก

เราก็อยากเห็นท่านใช้บารมีของท่านนี่
นักประสานสิบทิศสั่งคนได้ทั่วประเทศนี่

แล้วท่านประธานที่เคารพครับที่มันหนักวันนี้เนี่ย
เรามาทบทวนซิว่าเราคิดผิดหรือคิดถูก

ท่านรัฐมนตรียุติธรรมสมศักดิ์เทพสุทินมาขอให้ผ่านกฎหมายให้

ปราบยาเสพติดต่อไปนี้ยึดทรัพย์
ยึดทรัพย์ผู้ค้ายึดทรัพย์ผู้ค้าผู้ค้าผู้ค้า
ก็มาบอกกับผมนี่ประธานวิบเร่งให้หน่อย
กฎหมายฉบับนี้เราก็รีบรีบรีบรีบ
แล้วท่านก็นั่งเป็นประธานกรรมธิการอีกพรวดผ่าน

วันนี้นี่ในชุมชนเป็นนรก
ต่อไปนี้การจับผู้เสพยานี่
จับแล้วนี่สิบห้าเมตรเดิมสิบห้าเมตรถือว่าเป็นผู้ค้า
เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ ไปสันนิษฐานอย่างนั้นไม่ได้เลย
แล้วถ้าจับแล้วนี่ จับแล้วในฐานะผู้เสพนี่

ต้องไปถามเขาเขาสมัครใจเขานะ
ว่าคนถูกจับสมัครใจที่จะไปบำบัดไหม

ตำรวจก็ทำได้แค่นั้นเขาก็บอกบำบัด
ส่งไหนบำบัดก็ส่งโรงพยาบาล
จิตเวชบ้างหนูนะของกระทรวงสาธารณสุข

จับไปกลับมาจับไปกลับมา
เดี๋ยวนี้นี่ ทุกชุมชนท่านประธานครับ
มีสภาพปัญหาว่า มีลูกติดยาที่บ้าน
แล้วบังคับขู่เข็นพ่อแม่ในครอบครัว
รีดขอเงินขอไม่ให้จะทำร้าย

โทษคนออกกฎหมายไหมอย่ามาโทษเรานะ

ไปโทษที่ระบบและกระบวนการบำบัดมันอ่อนแอ
ส่งไปกลับมาเลิก
แต่ของเราส่งไปกลับมา มาเสพอีก

แต่เชื่อผมไหมเขาก็จะขอไปบำบัด
บำบัดอีกไม่เดือนหนึ่งก็กลับมา

พ่อแม่ต้องหนีแยกบ้านกับลูก

นี่คุณนรมนฟังผมอยู่ไหมอยู่

ฉันต้องอยู่ในนรกทั้งเป็นเยอะเลยนะทุกหมู่บ้านวันนี้เกิดขึ้นเกิดขึ้นขึ้น
นี่เราต้องทบทวนแล้ว ท่านพลเอกประวิตร ท่านได้รับแต่งตั้งแล้วเนี่ย
เรื่องนี้ท่านไม่ทำ เราให้อภัยไม่ได้
ความเป็นความตายความทุกข์ของชาวบ้าน จะให้ไว้วางใจท่านไม่ได้
ผ่าน รายต่อมาท่านพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา
อภิปรายเรื่องอะไรครับ ก็มีเจตนาไม่สุจริต
ตรงนี้ ก็มีบริษัทเอกชนเช่าและสัมปทานทำประปามาหลายปีแล้วล่ะ
โครงการก็หมื่นล้าน ก็ผลประโยชน์เยอะ
นี่ก็หมดสัญญาเหมือนกันนะ พอหมดสัญญาปั๊บ
มันก็มีสองทาง ทางหนึ่งก็ให้ใครครับ
ทางหนึ่งก็คือ ให้เอกชนเจ้าเดิมหรือใครก็ตามเอกชนทำต่อ
ทางสองก็การประปาทำเองผลิตน้ำเอง
นี่ก็จ้างผลการศึกษาเหมือนกันนั่นแหละ
จ้างปั๊บก็ศึกษาเขาบอกว่าการประปาทำเองคุ้มกว่า
การประปาทำเองคุ้มกว่าอย่าไปจ้างเอกชน

บอร์ดก็มาหารัฐมนตรีรัฐมนตรีก็เห็นชอบ
พูดง่ายก็คือ ก็จะให้ประปาทำเอง
แต่เอกชนรายเดิม แล้วก็อาจจะมีหลายหลายรายที่ดันกัน
บอกสู้ สู้ก็คือ ต้องสร้างกระบวนการขึ้นมาผลักดันให้
ผลการศึกษานี้เปลี่ยนแปลงมติบอร์ด
ก็เปลี่ยนจริงท่านประธาน เปลี่ยนจริง
แต่เปลี่ยนแล้วนี่จะเอาใครนี่ อยู่ในระหว่างกำลังจะ
มีความเป็นไปได้สูงซึ่งเราตามมาแล้ว
มีความเป็นไปได้สูงที่จะเอาเอกชนทำต่อ
ล้มผลการศึกษาแล้วเอาเอกชนทำต่อ
เราก็เคาะมือเราก็บอกนี่ไม่ได้
แบบนี้เตรียมที่จะทุจริต เผลอไม่ได้เซ็นแก๊ก
คุณเลิศศักดิ์พัฒนาชัยกุลของสสเลยก็อภิปราย
อภิปราย ดีฮะ ได้ข้อมูลดีน่าชื่นชม

รัฐมนตรีอนุพงศ์ขึ้นตอบว่า อันนี้พลิกความคาดหมายนะ

ใครบอกว่าผมจะทำแบบที่พวกคุณคิด
ผมรับรองว่าผมไม่ทำแบบที่คุณคิด
ผมจะทำแบบทำผลการศึกษา
พูดง่ายๆก็คือไม่เอาเอกชนทำหรอก
ผมไม่ยอมหรอกผมไม่ทำหรอกคุณสบายใจได้
ไอ้อย่างนี้ต้องปรบมือให้ทั้งสองคนนะ
แต่จะปรบเต็มมือหรือไม่กับอนุพงศ์ฟัง
ปรบมือให้กับเลิศศักดิ์พัฒนาชัยกุล

ใครบอกว่าอภิปรายไม่ได้ประโยชน์
การอภิปรายเที่ยวนี้อย่างน้อยที่สุด

เรื่องที่มันกำลังจะเกิดผลเสียนี้ได้ทัน
ก็คิดได้เหมือนกันว่าถ้าหากเราไม่อภิปราย

ก็อาจจะเซ็นก็จบข่าวเอกชนไปแล้ว
ถ้าพูดแบบนี้ก็เหมือนจะประมาทน้ำใจท่านลำตีอนุพงศ์

พอเราอภิปรายปั๊บฝ่ายค้านทำงานปั๊บ

จะหยุดด้วยอะไรก็แล้วแต่
ด้วยจำนวนหรือหยุดด้วยสุจริตใจก็ต้องขอบคุณ

ประโยชน์เกิดจากการอภิปรายเที่ยวนี้

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เราก็กล่าวหาท่านพลเอกประยุทธ์ ว่า
เยอะเลยนะ ข้อหาท่านนี่

แต่ที่แน่นอนที่สุด ผู้อภิปรายวันนี้เกือบสามสิบชั่วโมง
ใช้ผู้อภิปรายก็เริ่มสามสิบคน

ผมก็พยายามจับกลุ่มจับก้อนได้ว่า ในบรรดาทุกคนที่ขึ้นอภิปรายพลเอกประยุทธ์วันนี้นี่
พอสรุป ถึงข้อบกพร่อง สรุปถึงความไม่ชอบมาพากลหรือพูดง่ายว่า
สรุปความเลวร้ายของท่านเนี่ย ได้เป็นกลุ่มๆกระทงความผิดประมาณ สี่ห้า กลุ่ม
อันนี้เพื่อง่ายต่อการอธิบายสรุป
เรื่องแรกที่สุดก็คือท่านผิดพลาด แบบไม่น่าอภัยในการบริหารราชการแผ่นดิน
ทำให้ประชาชนเดือดร้อน ประเทศชาติลำบาก
ไอ้ที่ผิดพลาดที่สุดล้มเหลวที่สุดก็คือเรื่องเศรษฐกิจ
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์และคณะก็บรรยายให้เห็น
ทั้งระดับมหาภาค จุลภาค
มหาภาคก็บอกให้เห็นถึงตัวเลข ตัวต่าง
ที่มันต่ำเตี้ยเล่ดินมาตั้งแต่แปดปีที่ท่านเข้าบริหารประเทศ
ใช้คำว่าแปดปีสำหรับ แปดปีที่เสียเวลาแปดปีที่ไม่มีอนาคตแปด
ปีที่ดับวูบแปดปีแห่งการทรมานก็ ก็สื่อได้ว่า
มันล้มเหลวมาแปดปีแล้ว ตั้งแต่ท่านเข้ารับ
แต่เฉพาะในสมัยนี้ที่เห็นเนี่ย ผมจะสรุปให้เห็นภาพ
ความจริงก็ได้พูดกันมาบ่อยแล้วล่ะเรื่องเศรษฐกิจนี่

จะไปแล้วนะครับเราก็จะกู้เงินแล้ว
พอเศรษฐกิจพอโควิดมา หนักกว่าเดิมอีก หนักกว่าเดิมอีก
แล้ววันนั้นเราก็บอกฝ่ายค้านก็เตือน
เตือนว่า คุณแก้โควิด คุณต้องให้สมดุลนะต้องเอาเศรษฐกิจได้ด้วย
อย่าไปทุ่มแก้โควิดแบบบ้านละห่ำแล้วปล่อยเศรษฐกิจดิ่ง
การเอาชนะโควิดที่บอกว่าสำเร็จสำเร็จ
จริงเนี่ยโควิดมันมามันมีสมรภูมิลบสามสมรภูมิ
มันโจมตีคือสมรภูมิสุขภาพ คุณแก้ไป
ว่าไปรักษาว่าไป แต่ไอ้สมรภูมิเศรษฐกิจ
มันก็ทำลายย่อยยับ เป็นผลจากโควิด
คุณต้องประเมินข้อนี้ด้วย บอกว่าแก้โควิดสำเร็จสำเร็จสำเร็จ
แนวรบที่หนึ่งโอเคแต่แนวรบที่สองคุณโงหัวยังไม่ขึ้น

แต่วันนี้นี่โควิดไปแล้วหรือถึงไม่ไปหมด
แต่คนในโลกเขาก็ใช้คำว่าหลังโควิด

พวกผมก็เตือนมาตลอด ท่านนายก
ท่านต้องอย่าม่านมันจะบังตา
ท่านไม่ยอมรับความจริงจะวิบัติ
ต่อให้โควิดไปท่านก็ไม่ฟื้น
เพราะความอ่อนแอและความผิดพลาดของท่านมันมีก่อนโควิด
ท่านได้ทำลายความแข็งแกร่งในระดับพื้นฐานของเศรษฐกิจไทยเรียบร้อย

พอโควิดมันไป ไม่ฟื้นนะ
ถ้าท่านไม่แก้ปัญหาพื้นฐานเนี่ยความอ่อนแอเดิม

วันนี้ โลกมันไปแล้ว หลายประเทศฟื้นฟื้นฟื้นฟื้น

ธนาคารแห่งประเทศไทยของเรานี่แหละ
บอกเมื่อประมาณต้นเดือนนี้แหละครับ

ต้องยอมรับว่าเราจะฟื้นช้ากว่าที่อื่น
แล้วในโลกก็ประเมินออกมาแล้วเช่นกันสอดคล้องต้องกันว่า
ไทยจะอยู่ในกลุ่มที่ฟื้นช้าฟื้นตัวช้า

เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านลำตรีหรือใครก็ตามที่บอกว่า
เพราะโควิดเพราะสงครามยูเครนรัสเซียเพราะโน่นนี่นั่น

โดนทั่วโลกล้มทั่วโลก

ตรงนี้นี่สำคัญต้องดูตรงนี้ ซึ่งก็พบอย่างนั้นจริงๆว่าวันนี้สิ่งซึ่งเราอภัยไม่ได้

ก็คือโลกเขาฟื้น

ถ้าบอกไม่ฟื้นเดี๋ยวก็จะว่าหลับตา

วันนี้ท่านจุลินก็เอาตัวเลขหลายตัวขึ้นมา
ตัวท่านประยุทธ์เองก็เอาหลายตัวขึ้นมา

ตัวเลขที่ท่านบอกตัวไหนบ้างอะ

วันนี้นี่อัตราขยายตัวสูงนะ

ภาค วิจัยและประมาณการทางเศรษฐกิจ

แต่ถือว่ามีนัยยะสำคัญนะ

แล้วดูเหมือนว่าท่านลำตีฝ่ายเศรษฐกิจก็มาตอบหลายคน

โต สามจุดสาม เหมือนที่ท่านพูดจริงเนี่ย

หมายความว่าเริ่มงวงเงีย

แต่ถ้าพูดอย่างนี้ก็

กลับไปสูงกว่าก่อนโควิดแล้ว
กลับไปสู่สภาวะกลับไปจุดสตาร์ทเดิมเขาแล้ว
เราวันนี้ถึงโตตามนี้มันก็ไม่ไป
อีกตัวหนึ่งท่านนายกก็บอกว่าวันนี้การลงทุนนี่ ดีนะ
มันขึ้นมาสองเปอร์เซ็นต์นะนี่ท่านตอบ
ท่านครับ สองเปอร์เซ็นต์ที่ท่านว่านี่ ก็โอเคนี่
มันเป็นสองเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นจากจุดต่ำสุด
วันนี้สองเปอร์เซ็นต์คือมันมาจากจุดต่ำสุด
ขึ้นจากจุดต่ำสุดขึ้นมามันก็เหมือนผมบอกอะ
มันเป็นการงัวหัวที่ก้นเหวมันจะไม่ขึงปากเหว

นี่การลงทุนมันมามันก็มาเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ
มันคนใครพอทำมาหากินได้มันก็ทำมาหากินอะ
ก็มาแต่ว่ามันก็มาแบบแผ่วหลอมแหลม

โอ้เราเป็นประเทศที่ชำระเงินกู้ได้มากที่สุดนะ
ไม่ใช่มากที่สุดหรอกผมเป็นผมตอนผมอยู่นี่ชำระเงินกู้ได้มาก

อาจจะบอกว่ากว่ารัฐบาลท่านประธานด้วย
ท่านประยุทธ์บอก ใช้หนี้เงินกู้ได้เยอะ
เออ ดูก็น่าภูมิใจ

เถียงแกก็ไม่ได้นะจะไปหลงเชื่อแกก็ไม่ได้นะ
ไปด่าแกก็ไม่ได้แกก็พูดถูกแต่อย่าไปเชื่อแก

เอาก็อยู่นานกว่าเพื่อนก็จะใช้เยอะกว่าเพื่อนสิ

บรรหารปีเดียวชวลิตแปดเดือน

แต่ท่านแปดปีเอาแปดปีมารวมกันมันก็เยอะสิ
แล้วไอ้แปดปีนี่ ถามว่า ท่าน สมัครใจ
หรือท่านคึกขนองจะไปใช้หนี้ไหม

ถ้าคุณใช้หนี้เงินต้นต่ำกว่านี้ผิดวินัยการเงินการคลัง
คุณต้องดอกเท่านี้ เงินต้นเท่านี้

แล้วที่แย่กว่านั้นอีกถ้าคิดดีนะ

บัตรเครดิตใบเดิมมันหมดรูดแล้วก็ไปออกบัตรใหม่มาใช้บัตรเก่าหรือเปล่า
มีบัตรเครดิตสองใบนะตอนนี้ประเทศไทยท่านประยุทธ์
ก็คือไปกู้หนี้มาใช้สิน
ก็เอาบัตรเครดิตใหม่ของอีกธนาคารหนึ่งรูดมาปิดบัตรธนาคารนี้
ก็หมายความว่ากู้ทุกปีนี่
ไอ้ที่ไปใช้หนี้เขาคือเงินกู้
มันไม่ได้ไม่ได้เก่งนะท่านดูดีๆนะ
หนี้ก็คือกู้หนี้มาใช้สินภาษาชาวบ้าน
ก็เอาบัตรเครดิตใบใหม่มาใช้ใบเก่าเท่านั้นเอง
แล้วก็บอกจังนะว่าอัตราเงินเฟ้อ ของเราไม่เยอะ

ไอ้ตรงนี้มันต้องดูประกอบกับฐานฐานเศรษฐกิจฐานบ้านเราด้วย
ไปเทียบกับเขาทุกอย่าง เทียบกับเขาไม่ได้ครับ
หนี้สาธารณะท่านก็พูดอีกนะ ผมเคยบอกหลายทีแล้วนะ
เคยย้อนท่านหลายทีคิดว่าท่านจะ จำได้แล้วก็อาจจะมีคนบอกท่าน
เดี๋ยวนี้ผมต้องแก้มาเป็นหกเจ็ดสิบแล้ว ไม่ได้เยอะเลย
ประเทศอื่นเยอะกว่าเรา ญี่ปุ่นตั้งสองร้อย
คุณจะไปเอาเทียบกันทั่วโลกไม่ได้
แต่ญี่ปุ่นเขาฐานภาษีเขากว้าง กำลังในการใช้หนี้เขาสูง

คุณต้องเทียบกับประเทศที่มันมีฐานภาษีเท่ากัน
กำลังจัดเก็บเท่ากันแล้วก็ กำลังบริโภคเท่ากัน

นี่ที่พูดกันมาทั้งหมดด้วยเวลาจำกัดนี่คือมหภาค

ไอ้ที่บอกว่าราคาสินค้าแพงทั่วโลกมันขึ้นทั่วโลกมันแพงทั่วโลกนี่
ก็ผมบอกแล้วว่ามันแพงทั่วโลกจริง
แต่คนในโลกเขานี่รายได้เขาขึ้นแล้ว
รายได้ต่อหัวต่อครัวต่อประชากรเขาขึ้นแล้ว
แต่ของเราเนี่ยมันขึ้นกับเขาแต่ว่ารายได้มันต่ำลง

มาดูเศรษฐกิจของจริง ที่ท่านล้มเหลวผิดพลาดที่สุด
จนวันนี้ชาวบ้านไม่ให้อภัย
เพราะให้อภัยท่านเขาก็ตาย
ท่านอยู่เราตาย ท่านไปเรารอด

ก็วันนี้นี่ค่าคลองชีพมันสูงขึ้นทุกอย่างครับท่านประธาน

ผมบอกมาตลอดว่าไอ้ตัวเลขที่พูดคุยกันแม้แต่ผมพูดมาทั้งหมดนี่

ทำให้เราบังตาเรานะ

ทำไมไม่เอาตัวเลขหนี้ครัวเรือน
ทำไมเอาตัวเลขหนี้ถึงมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น

ตัวเลขทุกอย่างสำหรับประเทศไทยนี่
มันไม่ใช่ของจริงนะมันยังเป็นมายานะ
ลงไปดูชีวิตจริงชาวบ้านเลย ลงไปดูชีวิตจริงชาวบ้านเลย

เพราะอะไรครับทำไมถึงบอกว่าตัวเลขมันเป็นมายา
บ้านเรามีความเหลื่อมล้ำสูง
คนจนแบบชนิดไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว
คนรวยแบบเก้าแสนล้านอะ เอาครอบครัวทุกครอบครัวมาบวกกันแล้วหารปุ๊บ
ประเทศไทยเฉลี่ยแล้วครัวเรือนมีเงินเท่านี้มีหนี้เท่านี้
ความจริงค่าเฉลี่ยออกมามันไม่ใช่อะ

เหมือนกันกับเศรษฐกิจตัวเลขที่เราว่ามหาภาค
ลงไปดูภาคความเป็นจริงสิ
วันนี้นี่ หนี้ท่วมหัว

วันนี้ โดยเฉพาะฐานราก

ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรวันนี้นี่
ท่านครับ หนีหัวซุกหัวสุน
สกุณาสารนันพูดไปน้ำตาไหลไปอะ

วันนี้ที่ท่านลำตีอาคมเติมพยภัยสิทธิ์บอกว่า
รัฐบาลแก้หนี้ตรงนั้นแก้หนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไล่มาทั้งกยศกยศด้วย
อันนั้น ขี้ปะติ๋วเลย หนี้นอกระบบไล่กินหัวชาวบ้านเนี่ย

วันนี้ไม่รู้จะบรรยายยังไงกับ ความลำบากชาวบ้าน
ผมบรรยายไม่ออกจริงบรรยายปั๊บท่านก็ยิ้ม

ท่านจุลินวันนี้ก็ท่านก็ภูมิอกภูมิใจหน้าบาน
สีหน้าต่างกับชาวบ้านคนละโลก

วันนี้สินค้าขึ้นราคาทุกอย่าง
จะมีบ้างเหมือนท่านจุลินพูดก็คงมีหรอกลดลงบ้าง
แต่ไปดูดีนะไอ้ที่ลดลงนี่คุณภาพมันได้ไหม
ที่ลดลงเอาของสต๊อกค้างสต๊อกมาขายไหม

ไอ้ที่ขึ้นมาที่มันแย่ที่สุด

ที่ทำให้ชาวบ้านทำมาหากินไม่ได้

ท่านไปกระตุ้นเศรษฐกิจอีท่าไหนของท่าน

ค่าไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ชาวบ้านเก็บค่าไฟฟ้าร้องจาก

ค่าน้ำมัน นี่แล้วไอ้จะทำมาหากินนี่ชัดพูดกันมาตลอดคือปุ๋ย
ปุ๋ยแพงชนิดสองสามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ข้าวแล้วกับสินค้าเกษตรราคาตก
ท่านก็มาเถียงว่าไม่ตกไม่ตกไม่ตก เอาละ ท่านประธานที่เคารพครับ
ไอ้สินค้าที่มันแพงขึ้นเนี่ย ที่พูดกันมาทั้งวันที่มันเจ็บใจที่สุด
แล้วน้ำตาตกใน คืออะไร เอาค่าไฟดิถกเถียงกันนี่
ค่าไฟฟ้านี่ ใช้ทุกครัวเรือนนะ ตอนไม่จนขนาดนี้
ตอนที่เราไม่ลำบากขนาดนี้ รัฐบาลก่อนๆยังยกค่าไฟให้ชาวบ้านฟรี
ให้คนจนใช้ฟรี น้ำฟรี พอลำบากหนักๆเข้าหนักๆเข้าหนักๆเข้า
เพิ่มค่าไฟรัฐบาลประยุทธ์ เพิ่มได้ยังไงอะ
สมัยก่อนไม่ลำบากขนาดนี้ก็ยังให้ฟรีเลยรัฐบาลอื่น พอท่านเพิ่มปั๊บ
ค่าไฟขึ้นอะ มันไปหมดเลยนะครับ น้ำมันขึ้นอีกไปหมดเลยนะครับ
สินค้ามันเป็นข้ออ้างขึ้นหมด แล้วไอ้ค่าไฟฟ้านี่ฟังแล้วยิ่งเจ็บปวด
มาดูแล้วนี่ ไฟฟ้าที่มันขึ้นมันขึ้นเพราะอะไร
นายกก็บอกรัฐบาลก็บอกขึ้นเพราะต้นทุนการผลิตไฟมันสูงขึ้น
ก็โยนไปที่น้ำมันโยนไปที่นู่นนี่นั่นอะ
ก็พอก้อมแก้มไปได้ข้ออ้างแต่จริงๆแล้วนี่
สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดมันคือค่า
ที่ต้องชดใช้ให้กับโรงไฟฟ้า แบบไม่ควรให้
โอ้ยสุทินเป็นหลับตาพูดที่อื่นเขาก็ทำเหมือนกันแหละ
คือไฟฟ้ามันแพงมันมาจากต้นทุนอยู่สองสามอย่าง
ต้นทุนจริงต้นทุนจริงของไฟฟ้าก็คือโอเค
มันมีค่าใช้จ่ายในการปั่นการผิดแล้วก็ว่าไปค่าสายก็ว่าไป
แต่มันมีต้นทุนประเภทหนึ่งซึ่ง ไม่ควรไปผลักภาระของชาวบ้าน
ก็คือค่าพร้อมใช้ วรภพ สติโรธ ก้าวไกล
เขาเรียกว่าค่าประกันกำไร หมายความว่าวันนี้นะท่านผู้ชมทางบ้าน
พี่น้องประชาชนฟังนะไฟฟ้าที่ใช้อยู่นี่
มันเกิดมาจากสองสายนะสองแบ่งนะ หนึ่ง
ไฟฟ้าการผลิตผลิตเองตามเขื่อนต่างๆนี่ผลิตเอง
สอง ไฟฟ้าที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตโดยรัฐนี่ไปซื้อจากเอกชน
โดยโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่ ผลิตไฟขายให้ชาวบ้าน
วันนี้ขายให้การไฟฟ้าผลิตนั่นคือไฟฟ้าซึ่งรัฐไปซื้อจากเอกชนมา
สมทบบวกกับไฟฟ้าจากเขื่อนต่างๆของการไฟฟ้าภูมิภาค
เอาฝ่ายผลิต ไอ้ฝ่ายฝ่ายผลิตไม่เป็นไรอะ
แต่เอกชนนี่ มันมีค่าที่ไม่ควรจะเป็นค่า
ไม่ควรจะเป็นภาระชาวบ้านที่คุยกัน หนึ่ง
พอรัฐไปทำสัญญาแล้วตกลงให้เขาสร้างโรงไฟฟ้ารัฐซื้อเขาแล้วปั๊บ
จะผลิตไม่ผลิตนะเซ็นสัญญาปั๊บนะรัฐต้องจ่าย
จ่ายเขาเต็ม เขาได้ผลิตหรือไม่ผลิตผลิตได้ไม่ได้ก็ช่าง
เรียกว่าค่าความพร้อมหรือพร้อมจ่ายหรือประกันกำไร
เผอิญยังไงครับ ในประเทศทั่วโลก
แน่นอนเขาก็มีการสำรองพลังงานส่วนเกินไว้
สมมุติในไทยนี่ ปีนึงเนี่ยใช้ไฟฟ้าทั้งหมด
ล้านเมก เอาหนึ่งล้านเมก แต่เราจะผลิตหนึ่งล้าน
แค่นั้นไม่ได้ มันต้องสำรองเพื่อความมั่นคงทางด้านพลังงาน
เรียกว่าเพื่อด้านเศรษฐกิจ อาจจะต้องสำรองไว้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์
ก็คือก็ต้องทำไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านเมก ใช้จริงล้านเมกสำรอง ยี่สิบห้า ล้านเมก
นี่จำเป็นต้องเอาไว้ ไอ้ส่วนที่สำรองไว้นั่นแหละครับ
ไม่ได้ใช้นั่นแหละ ไม่ได้เอามาใช้นั่นแหละ
เอกชนเขา จ้างเขาเตรียมไว้ว่าถ้าวันใดจำเป็นต้องใช้
คุณต้องปั่นนะ วันใดจำเป็นต้องใช้ต้องปั่นนะ
แล้วถามว่าวันปั่นคือวันจ่ายเงินจริงหรือไม่ใช่ จ่ายเลยจอดอยู่เฉยๆโรงงานไม่ติด
ก็ต้องจ่ายเขา ตรงนี้คือต้นทุนที่มันต้องมาบวกกับชาวบ้าน
อ้าว แล้วก็ต้องทำสิรัฐบาลต้องมันสำรองใช่
แต่ถามว่าคุณสำรองเท่าที่ควรจะสำรองไหมล่ะ วันนี้แห่ไปขึ้นสำรอง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ น่ะ
จากควรที่เป็นควรที่จะเป็นมาตรฐานยี่สิบห้าวันนี้ไปห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์มันก็สำรองเกินความจำเป็น ถ้าเกินความจำเป็นไม่มาเดือดร้อนชาวบ้านไม่ว่า
ก็ไปเอาเงินในส่วนที่ไปจ่ายเปล่าอะจ่ายให้กับค่าสำรองห้าสิบสี่ส่วนเกินอะ
มาบวกกับค่า ไฟ ชาวบ้านก็รับกรรมเนี่ย
ชาวบ้านก็เลยจ่ายค่าไฟแทนไอ้ไฟสำรองแทนไอ้พวกโรงไฟฟ้าที่ไม่ผลิต
ตั้งอยู่เฉยไม่ติดเครื่องพวกนี้ก็รับเงิน
รับเงินเต็ม แล้วใครจ่ายชาวบ้านจ่าย
แล้วไฟฟ้ากลุ่มนี้ไปดูแล้วเป็นใคร กลุ่มทุนใหญ่
กลุ่มทุนใหญ่ที่ผูกพันและสัมพันธ์กับรัฐบาล
ถ้าบอกว่าเป็นเสือนอนกินใช่ไหม เราก็ไม่พูดถึงขนาดนั้น
แต่มันไม่ควรจะสำรองสูงขนาดนั้น แล้วไปส่งเสริมให้เปิดขึ้น
เปิดขึ้นอีกทำไมอะ ไปสำรองเยอะเกินความจำเป็นเอากับพวกกัน
ก็พวกกัน แล้วแบบนี้ ชาวบ้านต้องมาเสียค่าไฟฟ้า
เพราะไฟฟ้าพร้อมจ่ายพวกนี้นี่จะเรียกว่ายังไงครับ
เรียกว่า คนจนอุ้มคนรวย คนจนอุ้มคนรวยสิ
ก็วันนี้ชาวบ้านเสียค่าไฟทุกบาททุกบาททุกบาท
ต้องมาจ่ายให้กับโรงไฟฟ้าส่วนนี้ นี่ เอาแล้วสุทิน
ไม่ทำอย่างนี้ทำยังไง คุณก็สำรองเท่าที่มันพองาม
ถ้าไม่จำเป็น ก็จะสร้างเพิ่ม เอาพอดี ได้ไหมอะ
หรือถ้าสร้างเพิ่มมีไหมกลไกอื่นที่จะเอามา
ไม่ต้องให้มาบวกเป็นต้นทุนให้กับชาวบ้าน ท่านรัฐมนตรีก็ขึ้นมาเถียง
มันไม่ใช่ห้าสิบสามหรอก มันคือ สามสิบสี่
เอาก็เถียงกันไปกันมาเถียงกันไปกันมาแหละเอา
คุณ คุณพิธาคุณวรภพ แต่ผมจะบอกว่า แม้เป็นสามสิบสี่ก็ไม่ควร
แล้วท่านก็บอกว่าแถวสิงคโปร์แถวมาเลนี่ก็สำรองพอกัน
นี่ก็อ้างแบบมั่วๆอ้างง่ายๆใช่ สำรองสูงนะสิงคโปร์สูง
อาจจะห้าสิบหกสิบจริง ประเทศแต่ละประเทศมันเสี่ยงต่างกัน
บางประเทศเขามีความเสี่ยงเขาไม่มีเขื่อนเขาไม่มีเขาผลิตเองไม่ได้
เขาต้องสำรองสูง เมื่อสำรองสูงปั๊บ ไปดูซิว่าเขาผลักมาให้ชาวบ้านไหมอะ
เขาอาจจะไม่ได้ผลักมาให้ชาวบ้านทั้งหมดนะ ค่าส่วนเกินของเขาเขาอาจจะมีสูตร
ที่เขาไม่ได้ผลักให้ภาระชาวบ้าน หรือถ้าผลัก
ชาวบ้านเขามันกำลังดีกว่าเรา จะไปคิดเหมือนเขาไม่ได้
เห็นช้างขี้จะขี้ตามช้างไม่ได้ ก็คนบ้านเรามันจนอะ
นอกจากนั้นนี่ฟังเพื่อนพูดทั้งวันวันนี้
ค่าเชื้อเพลิง ค่าน้ำมันลงกลั่น วันที่เราลำบาก
วันที่น้ำมันเข้ามันแพง ก็รู้ว่าน้ำมันโลกมันแพงแพงแพงแพง
เฉพาะมันขึ้นต่างประเทศก็จะตายแล้ว พอเอาเข้ามากันที่ประเทศ
โรงกันที่นี่ดันมาขึ้นราคาอีก ขึ้นค่ากันอีก มาขึ้นอะไรตอนนี้
คุณอดทนไว้ไปขึ้นแต่ตอนที่ลำมันโลกมันลงแล้วก็ขึ้นได้ไหมนี่
ชาวบ้านก็เจอสองเด้งสามเด้ง แล้ววันนี้หลายคนก็ออกมาเปิดโปงว่า
เป็นค่ากันทิพย์ ไม่ได้กันจริงบ้าง ไม่เป็นธรรมบ้าง
ถามว่านายกรู้เรื่องไหม แกก็ตอบแบบ
ไม่รู้นะพวกก็พูด ไม่รู้คนเล่าให้ฟังท่านก็ว่าตามเขาอะ
ที่มันไม่ควรจะแพง มันไม่ควรจะซ้ำเติมชาวบ้าน
แทนที่จะประหยัด แล้วไม่เท่านั้นนี่ไปโกงอีก
ยังมีหน้ามาโกงน้ำมันอีกนะ น้ำมันเขียวใช่ไหมเขาเรียก
น้ำมันเขียวก็เป็นน้ำมันที่เขาปลอดภาษีให้สำหรับพี่น้องชาวประมง
จะเติมได้ก็ต้องออกจากชายฝั่งทะเลไปสิบสองไม้ทะเล
ช่วยชาวประมง ไปพบว่าโกง นายกอยู่ไหนอะ
ลำบากอย่างนี้จะเป็นจะตายอย่างนี้ขูดไม่พอ
ซ้ำเติมไม่พอดันไปโกงอีก ก็ไม่โกงได้ยังไง
น้ำมันพวกนี้มันจำง่ายเลยเด็กปสี่ก็รู้เด็กชาวบ้านก็รู้
ไอ้ตอนที่ภาวะปกติเรือเดินเรือได้เต็มที่
ชาวประมงออกเรือเต็มเลยท้องทะเลนี่ มันขายมันได้ใช้อยู่หกร้อยล้านลิตร
หกร้อยล้านลิตร พอโควิดเข้ามาเรือจอดหมด เจ๊งหมด
ขายหมด จอดเต็มหมด ก็หกร้อยล้านลิตรเหมือนเดิมอะ
นี่ไม่บอกว่าโกงจะเอาไงอะ ถ้าความเป็นจริงก็คือ
ตอนเรือมันออกทะเลนี่ ก็หกล้านลิตรก็ไม่มีใครว่า
โควิดมาจอดเต็มมันก็ลงมาสักร้อยล้านลิตรสิสองร้อยล้านลิตรสิ
ต้นทุน แทนที่น้ำมันมันจะขึ้นสิบบาท
ก็ให้มันขึ้นเก้าบาทขึ้นแปดบาทไปอุดรูรั่วหน่อยสิ
ไม่อุดไม่พอพวกตัวเองโกงหรือเปล่าเนี่ย แล้วเท่านั้น
ไม่พอนะ ยังมีการไปเปลี่ยนสารอีกนะ
กรมสรรพสามิตนี่น่าจับตานะไปเปลี่ยน marker ใช่ไหม ในการเติมสารสารที่มันจะตรวจน้ำมันเข้าออกประเทศ
มีเลสใน เท่านั้นไม่พอนะครับ เรื่องของเชื้อเพลิง
เรื่องของน้ำมันเรื่องไฟฟ้านี่ ไอ้พวกนี้ขึ้นปั๊บ
ตายไหมล่ะชาวบ้าน จะทำนาปั๊บก็ มาแล้วก็ต้องรถไถนาก็ต้องเป็นน้ำมันหมด
เดินทางทุกวันนี้ก็เป็นน้ำมันหมด แล้วอยู่ได้ยังไง
แพงทั่วโลกก็ใช่แพงทั่วโลกแต่ว่าถามว่า
หากินได้เหมือนทั่วโลกไหมนี่ ไม่ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ
เรื่องเศรษฐกิจนี่ ผมคิดว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ล้มเหลว
ชัดเจนมากสำหรับรัฐบาลประยุทธ์
หาเงินไม่เป็น ใช้ไม่เป็น หาเงินก็หาไม่เป็น
พอมาใช้ก็ใช้ไม่เป็นอีก หาไม่เป็นตรงไหน
มันน่าเจ็บใจนะครับ ผมเห็นตัวเลขหนึ่งเอาง่ายๆ
นี่ รถไฟฟ้าความเร็วสูงจะข้ามหนองหนองคายไป ลาวข้ามไปจีนนี่
ถ้ารีบทำซะตอนนั้นน่ะ ถ้ารีบทำตอนนั้นวันนี้นี่
ทางเส้นนี้เชื่อม ข้ามหนองคายไปลาวไปจีนเนี่ย
วันนี้นี่เศรษฐกิจแถบนี้ เราได้แล้ว
วันนี้พี่น้องลาวเขานี่ กำลังเกษมเป็นปรี
เกิดตลาดใหม่จีนมาลงทุนทำตลาดนู่นนี่เมืองลาว
แล้วข่าวล่าสุดเมื่อสองสามวันนี้
นักธุรกิจหนองคายอุดร เริ่มโวยแล้ว
รัฐเอายังไง ปรับตัวสู้ เดิมพี่น้องลาวเขาข้ามฝั่งมา
ช้อปปิ้ง ซื้อเล็กซื้อน้อยซื้ออาหาร จับจ่ายใช้สอยที่
น้องคายที่อุดรหมด โรงพยาบาลก็มันอุดรหมด
อะไรก็น้องอุดรขอนแก่นหมด
พี่น้องน้องคายพี่น้องอุดรก็มีลมหายใจอยู่ได้
เศรษฐกิจสองฝั่งโขงก็ทางโน้นมา
พอรถไฟเชื่อมจีนปั๊บ ไปเลยครับ
พี่น้องเราเขาก็ไปทางไหนใกล้สะดวกเขาก็ไปเลย
แล้วแถมจีนก็มาลงทุนในลาวอีก
เป็นว่าตลาดลาวตลาดหนองคายซบเซาแล้ว
นี่แทนที่จะเป็นเงินคุณไม่ตัดสินใจทำ
ช้าแล้วในที่สุดเกิดอะไรขึ้น
แล้ววันนี้มาโชว์วิสัยทัศน์นะนายกนะ
ผมเห็นตอนเข้ามามาโชว์วิสัยทัศน์มาอวดอ้าง
เส้นทางเนี่ยทางด่วน กรุงเทพไปโคราชใช่ไหม

นี่มาอวดว่ากรุงเทพโคราชทางด่วน
ถ้าคุณจะเลือกเอามีเงินจำกัดเวลาจำกัด
ทำไมไม่ไปทำหนองคายข้ามไปลาวก่อน
ไอ้ที่นี่ทำเมื่อไหร่ก็ได้ นี่แค่นี้มันก็วัดกันนะ
เพราะฉะนั้นผมเคยบอกเคยพูดทีนึงนะ
ผมจำได้ว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า
คนไม่มีปัญญาก็หาทรัพย์ไม่ได้
ถึงหาทรัพย์มาได้ถ้าไม่มีปัญญาก็ครองทรัพย์ไม่อยู่
สำเงินสำรองของประเทศวันนี้กำลังพร่องไปพร่องไปพร่องไป
อาจจะเป็นสมัยท่านประธานเป็นนายก
ท่านนายกคนอื่นหาไว้เก็บไว้เก็บไว้
วันนี้กำลังทรัพย์เหล่านั้นนี่กำลังจะคลองไม่อยู่
กำลังจะหายไปหายไปหายไป
นี่ หนี้มันก็เพิ่มขึ้นอย่างที่เห็น
เพราะฉะนั้นเรื่องเศรษฐกิจท่านประธานที่เคารพครับ
ผมว่า ถ้าเราปล่อยให้ท่านนายกประยุทธ์อยู่ไปอย่างนี้เนี่ย
บริหารไปแบบนี้เนี่ย มันรู้เช่นเห็นชาติแล้ว

แล้ววันนี้ท่านกำลังหาเรื่องไปเรื่อยกับเพื่อนบ้าน
ต้นทุนต่างประเทศต่ำอยู่แล้วนี่ท่านก็วันนี้สร้างปัญหาขึ้นอีกเยอะแยะ

นี่คือความล้มเหลวทางด้านเศรษฐกิจ
มีหลายอย่างที่ยังไม่พูดดิจิตอลเศรษฐกิจดิจิตอล
วันนี้มางมมางาหลา
วันนี้คนไทยมีทางเลือกไหมน้ำมันแพงจริง
ขอใช้รถไฟฟ้าเหมือนประเทศอื่นได้ไหมไม่ได้ครับ
ได้ทางไงไม่ได้เอารถไฟฟ้าเข้ามาสักคัน

แต่ทั่วโลกหลายประเทศน้ำมันแพงก็ไม่เกี่ยว

นี่ เศรษฐกิจดิจิตอลดิจิตอลเศรษฐกิจสมัยใหม่

ความล้มเหลวอันต่อมาก็คือบอกแล้ว
เรื่องยาเสพติดเรื่องสังคม
เรื่องการศึกษาเรื่องพัฒนาทรัพยากรมนุษย์

ต่อไปนี้คือโลกของการแข่งขัน
ทุกประเทศต้องมาเช็ค

ต้องมาเช็คความสามารถในการแข่งขัน
ระดับความสามารถในการแข่งขันกับนานาชาติ
ต้องตรวจสอบความแข่งขันของตัวเองตลอด
เพราะเศรษฐกิจวันนี้มันเป็นเศรษฐกิจดิจิตอล

ขีดความสามารถในการแข่งขันยกที่ไหน

ไปดูจีนวันนี้ผมอ่านข่าว

เด็กเขานี่เขามีแผนปั้น
เปลี่ยนใหม่ ทุกวัน

เรื่องการศึกษาตัวชี้วัดทุกอย่าง
นายกดูไหม
แล้วการศึกษา ต่ำเตี้ยเรียดินไม่ว่า
ปล่อยยาบ้าอารวาสทั่วเมือง

วันนี้จะเอากัญชามายัดให้เด็กแล้ว

ความสามารถในทางเทคโนโลยี

แต่วันนี้นี่รัฐบาล

ทรัพยากรมนุษย์เรื่องการศึกษานี่
ผมถือว่าล้มเหลวอย่างมาก

สำหรับนายกที่เราไว้วางใจไม่ได้

ยังมีอารมณ์เอื้อพวกพ้อง
เรื่องการทุจริตท่านประธานที่เคารพ
ทุจริตนี่ผมจะบอกให้

คนจะบอกว่าไหนท่านนายกทุจริต

ที่ชอบกล่าวหารัฐบาลก่อน
วันนี้รัฐบาลนี้เนี่ยเจ็บแสบที่สุด
ไปจับไม่ได้หรอกว่าท่านทุจริตทุจริต
แต่ไปดูทุนใหญ่ที่ ใกล้ชิดกับท่านดิ
ตอนท่านเข้ามานี่รวยขึ้น
ทรัพย์สินจาก สามแสนล้านกลายเป็นเก้าแสนล้าน
ทุนใหญ่ที่อยู่ใกล้ท่านรวย
โครงการหลายนโยบายเอื้อ

โรงไฟฟ้าที่ท่านต้องให้ชาวบ้านแบกรับภาระรับผิดชอบคือ

แล้วทุนใหญ่เหล่านี้นี่ร่ำรวย
พุ่งขึ้นในสองสามปีจากเศรษฐีไม่มีอันดับ

นี่คือทุนใหญ่ที่ชาวบ้านต้องแบก

รัฐบาลชุดนี้เข้ามาใหม่ใหม่
ประกาศนโยบายโรงไฟฟ้าชุมชน

คุณเสียให้โรงไฟฟ้าชุมชนผมไม่ว่า

คุณออกแบบไว้เสนอนโยบายนี้

ถ้าสองตำบลได้โรงไฟฟ้าชุมชนหนึ่งโรง
พี่น้องผมหายจน
วิเคราะห์ผลที่ได้จากโรงไฟฟ้าชุมชนแล้วนี่

ทั้งพวกรถลาวิ่งทั้งคนได้ทำงาน
ทั้งขายไฟฟ้าโดยตรงให้การไฟฟ้านี่

เศรษฐกิจอย่างนี้ไม่ต้องไปกู้เงินใครมากระตุ้น

คนที่จะเอาเงินมาลงทุนกับโรงไฟฟ้านี่

ให้มันเกิดไฟฟ้าโรงไฟฟ้าชุมชนจริงดิ

ทุนข้างนอกเขาให้กู้

โครงการดีอย่างนี้ไม่ทำ

โรงไฟฟ้าชุมชนมาบังหน้า ให้ชาวบ้านตื่นเต้น ให้คนอยากได้
ท้ายที่สุดเกณฑ์โน่นนี่นั่นสารพัดสุดท้ายก็คือ
สิ่งที่คุณจะทำจริงก็คือโรงไฟฟ้าขนาดกลางขนาดใหญ่
ถ้าทำเฉพาะโรงไฟฟ้าขนาดกลางขนาดใหญ่อย่างเดียว เดี๋ยวคนจะด่า
ทำไมไม่ให้ชาวบ้านบ้างก็เอาโรงไฟฟ้าชุมชนมาเป็นฉากบังหน้า
ให้ดีใจแต่ยังไม่เคยอนุมัติเลยแม้แต่โรงเดียว
วันนี้ไม่ไปไหนแล้วแถมที่แย่ที่สุดก็คือ
ไอ้กรรมการ พลังงานแห่งชาติเนี่ย
ดันไปแก้ระเบียบอีกไอ้โรงไฟฟ้าชุมชนนี่

ให้ทุนใหญ่เก้าสิบทุนอื่น
แล้วมันเป็นโรงไฟฟ้าชุมชนยังไง

เอาชาวบ้านบังหน้า
แล้วท้ายที่สุดก็เอาทุนใหญ่
นี่คือการทุจริตอีกแบบหนึ่งนะท่านประธานครับ
ชาวบ้านไม่มีทางได้เป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าชุมชน
ถ้าคนลองทำจริงที่มันจะมาหมดนะ
เศรษฐกิจชุมชนคุณไม่ต้องไปกู้ที่ไหนมาฟื้นหรอก
เงินกู้ต่างประเทศพร้อมยกมือให้สลอน

ประเสริฐจันทรรวงทองบอก

ไปดูกรรมธิการงบประมาณวันนี้พิจารณากันสิ

งบกลางนี่มีไว้เพื่อจ่ายในฉุกเฉิน

งบประจำกระทรวงทบวงกรมไม่พอ

อนุมัติให้กระทรวงอุดมศึกษาคืออวนี่

ล้านดูเฉพาะจุดเดียวซะก่อน

มหาวิทยาลัยบางมหาห้าร้อยล้าน

งบประจำเขาไม่เคยได้เท่านี้นะ

แต่งบพิเศษไปนี่สูงกว่างบประจำ

เพราะที่ผ่านมาคุณไม่เคยบริหารงบเยอะขนาดนี้

ไปส่งเสริมอาชีพอ้างว่าเพราะโควิด ก็เอาไปประเสริฐเจริญรัตน์ลงทองพูดแล้วนะครับ ไม่พูดยาว ก็เอาไปไปลงหลายที่

แล้วมันใช่ภารกิจของมหาวิทยาลัยไหม

เอาผลงานวิจัยเอาเทคโนโลยีไปถ่ายทอดให้ชาวบ้าน นั่นแหละวิธีการนั่นคือภารกิจหลัก
แต่ต้องไปทำเองไหมมหาวิทยาลัย ทำได้ก็ต้อง
มันไปเติมคำในช่องว่างจริงหน่วยงานกระทรวงทะบวงกรมอื่น
เขารับไม่ได้คุณก็ไปทำแล้วสเกลทำได้ไหม
ก็คุณจะเอาเวลาอะไรไปสอนหนังสือ นี่มหาวิทยาลัยเดียวทำทั่วประเทศเลย
แต่สำคัญกว่านั้นก็คือคุณประเสริฐบรรยายว่า
ไอ้ที่งบที่เอาไปทำนี่อบรมชาวบ้าน
เบิกจ่ายในโครงการตั้งเบิกสามหมื่นกว่าคน

บอกว่าอบรมวันเต็ม มีค้างคืนด้วยหนึ่งคืน
แต่ไปดูจริงอบรมครึ่งวันปล่อยกลับบ้าน
เงินสี่ร้อยพร้อมอาหารหนึ่งกล่อง
แต่ไปดูในการตั้งรายการในการจัดอบรม
การตั้งรายการเนี่ย คิดแล้วต่อหัวเนี่ย
ทั้งค่าอาหารทั้งค่าเดินทางทั้งค่าที่พัก
บวกปัจจัยเขาเรียกว่าบวกวัสดุที่
ชาวบ้านไปยังชีพไปประกอบอาชีพ
ตกหัวหนึ่งประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเกือบหมื่น
หัวละหมื่นนะ ชาวบ้านเนี่ย

ค่าแรงค่าสี่ร้อยบาทกับข้าวกล่อง
บาทกับข้าวกล่อง แต่เบิก

นี่ก็คือการกินส่วนต่าง
แต่ก่อนหน้านี้ทำไมคณะนี้ถึงไป
ทำไมประเสริฐจันทร์รวงทองทำไมวิสารเตรวัฒน์
ทำไมทีมของพักเพื่อไทยถึงลงไปตามเรื่องนี้

ก็บอกว่ามีคนนึงซึ่งเป็นคนใกล้ชิดนายก
เป็นคนที่ปกป้องนายกทุกอย่าง
เนรคุณนายเก่า ปกป้องนายใหม่ทุกอย่าง

และประสานงาน คุณประเสริฐบอกว่าสอปากเสียนี่ผม ผมว่า ก็คงพอรู้แหละอ้าวคนนี้เป็นคนประสานงบ
แล้วก็มีการตกลงกันว่าขอส่วนแบ่งกัน
ตกลงกับทางมหาวิทยาลัยว่าขอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ถ้าสองล้านก็สี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ล่ะก็ เจ็ดแปดร้อยล้านอะ สองพัน
ล้านก็เจ็ดแปดร้อยล้าน คนนี้ได้
พอเห็นดังนั้นได้กลิ่นอย่างนั้นก็ตามไปดูใช่เลย
นี่ถ้าบอกว่าอบรมคุณเบิกหนึ่งวันเต็ม
ค่ากับข้าวค่าที่นอนค่าอะไรนะเขาเรียกค่า ปัจจัย
การผลิตที่จะให้ชาวบ้านติดไม้ติดมือไปรวมเป็นเก้าพัน
แต่ได้จริงเนี่ยเงินสี่ร้อยบาทกับข้าวกล่อง
โอ้แบบนี้มันก็ได้สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็ไปแบ่งกัน
ถ้าพูดอย่างนี้โอ้ สุทินพูดเป็นคงเป็นแคว
ประเสริฐก็ หาเรื่องเขาหรือเปล่ามโนหรือเปล่า
รัฐมนตรีอวดรอเนกก็ออกมาตอบ วันก่อน
ตอบว่ายังไงครับ เป็นไปไม่ได้ ผมไม่เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้น
หนึ่ง เงินที่บอกว่า หนึ่งวันเนี่ย ถ้าไม่ อยู่เต็มก็ต้องส่งคืนสิ
ติดคุกสองส่งยังไงก็ไอ้ส่วนที่ไม่ส่งนั่นแหละคือเข้ากระเป๋าเขา
เพราะว่าเขาเบิกจริงเบิกหนึ่งวันแต่ให้คนอยู่ครึ่งวัน
เบิกจริงเก้าพันกว่าแต่จ่ายชาวบ้านจริงสี่ร้อย
ท่านรัฐมนตรียังมาบอกว่าที่เหลือก็เอาคืนสิ
โธ่ เขาจะเอาคืนยังไงก็เพราะเขาจะเอาอย่างนี้
ท่านรัฐมนตรีท่านก็อาจจะเจตนาดีนะท่านเชื่อลูกน้องท่านรายงานนะ
ท่านก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ ผมยังไม่เชื่อหรอก ท่านครับ
ถ้าท่านอยู่นี่ผมจะเตือนท่านนะ ถ้าท่านไม่รู้ท่านถอยออกห่างๆเลย
เรื่องนี้นี่ ประเสริฐจันทรรวงทองที่เขาพูดนี่คือเขตบ้านเขา
ไอ้สามหมื่นคนที่เอาชื่อเขาไปน่ะ แต่ไปจริงไม่ถึงหมื่นน่ะ
คือชื่อลูกบ้านเขาหัวคะแนนเขาครึ่งหนึ่ง
แล้วเขารู้เขาได้ข้อมูลจากไหนก็เขาถามหัวคะแนน
ไม่ต้องถามหรอกหัวคะแนนเขามาพูดให้ฟังหมด
แล้วเขาพร้อมจะเป็นพยานด้วย ไปปปชขึ้นลงขึ้นศาลนี่
คนที่นั่นเป็นคนของประเสริฐจันทรลวงทอง
แล้วท่านรัฐมนตรีอยู่ไหนอะก็อยู่กรุงเทพ
รับฟังรายงานจากลูกน้อง ท่านจะไปสู้เขาได้ยังไง
ข้อเท็จจริงท่านจะรู้ได้ยังไง ผมถึงสะกิดเนี่ย
ด้วยความรักและเคารพท่าน ท่านก็อาจจะเป็นคน คิดมองโลกแง่ดี
ถอยออกห่างเลย เวลาโดนจะไม่ได้โดนกับเขาด้วย
แล้ววันก่อนนัทธวุฒิ คนอ่างทองใช่ไหม บัวปฐุม
ก็ขึ้นสวนเลย ที่บ้านผมพะเยาครับ ก็มหาลัยเดียวกันนะครับ
ไปเปิดอบรม ก็บอกจะได้เหมือนกันนี่แหละ
แต่ที่สุดท้ายก็ได้เป็ดไก่ห้าหกตัว
คนเป็นผู้แทนนี่มันสัมผัสชาวบ้านนะ มันอยู่กับชาวบ้านนะมันรู้นะครับ
แล้วชาวบ้านก็พูดให้ผู้แทนฟัง ไอ้อย่างนี้นี่ ไปทำกัน
บางมหาวิทยาลัยเอาไปเอาวิจัย อย่าให้พูดเลย
ที่พูดมาอยู่นี่ก็บ้านผมก็มี มหาลัยผมก็เพิ่งไปรับรางวัลพระราชทานมา
แต่ก็ได้บอกเขาไปแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นนี่อย่างนี้นี่
นายกเป็นคนอนุมัติ อนุมัติให้ใคร
ลูกน้องที่ปกป้องให้รางวัล แล้วรู้กันหมด
มหาวิทยาลัยเขาจะไม่เอา เท่านั้นยังไม่พอนะครับ
เอาอีกสักกรณีหนึ่ง ท่านนายกนี่ ท่านก็ยังเอื้อเฟื้อลูกน้อง
เห็นแก่พวกพ้อง ชัดเจน
สมคิดเชื้อคง ยกขึ้นมา ได้ข้อมูลมาจากสำนักงาน
ตำรวจแห่งชาติ มีการบรรจุตำรวจ อยู่รุ่นหนึ่ง
เขาก็เตะตาเตะใจเขาส่งมาให้คนในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นแหละ
ก็มีตำรวจบรรจุใหม่นามสกุลอัฏฐาวงศ์อยู่สองคน ยศร้อยตำรวจ
โทมั้งใช่ไหมครับ ก็คือนายตำรวจอะ นายร้อยอะ
เขาก็บอกมาเสร็จสับว่านี่ ไม่ชอบมาพากล คุณสมคิดก็ถามนายก
ท่านนายก ทำไมมันบังเอิญอย่างนี้หรือเปล่านี่
ลูกคนใกล้ชิดท่านเนี่ย ได้เป็นตำรวจ ทั้งสองเลย
ลูกชาวบ้านตกงานแทบตาย หางานกันเดินแทบรองเท้าขาด
ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น
แต่ลูกของ ลูกน้องนายก ไปเป็นตำรวจ ทำไมเก่งจัง
แล้วทุกคนเชื่อว่าเก่งไหมนี่ พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านเนี่ย
เขาจะน้อยใจไหม ตำแหน่งนี้ถ้าเป็นท่าน
ควักเงินจ้างเองเนี่ย ท่านนายก ไม่มีใครว่า
แต่เพราะเอิญมันเป็น ตำแหน่งเป็นเงินราชการและเป็นโอกาส
ด้วยกันของคนทั้งประเทศ ลูกชาวบ้านหลานชาวนาเนี่ย
หางานแทบตายวันนี้ แต่นี่โผล่มาทั้งสองคนพร้อมกันเลย
เราก็เชื่อว่า เรื่องนี้นี่ ต้องมีนอกมีใน
ต้องมีนอกมีใน นั่นก็คือ เราไม่ได้ประมาทเด็ก
แต่ ไม่น่าจะเก่งและไม่น่าจะได้บรรจุพร้อมกันขนาดนั้น
เอาสงสัยถามใครถามนายก นายกเข้ามาสมคิดเชื้อคงถาม
ไม่ตอบ เดินหนี จนวันนี้นี่เรื่องนี้ ไม่ตอบ
จะให้เราคิดยังไง ถ้าบอกว่า เด็กสอบตามขั้นตอน
เขาอาจจะเก่งก็ว่ามา นี่เล่นไม่ตอบเลย
ถ้าไม่ตอบแบบนี้ก็รับสารภาพสิ ถ้าว่าความกันถ้าสู้คดีกันก็คือ
สารก็สั่งเลย ไม่ตอบ
ผมจึงปักใจ ว่าเรื่องนี้ ไม่สุจริต ไม่ตรงไปไม่ตรงมา
นี่ฮะ เรื่องการทุจริตนี่นายกก็ยังมีอารมณ์ทุจริต
นอกจากนี้ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านไปดูกรณี
ของ รังสิมันโรม
ดูการใช้งบของท่านนายก กองบินตำรวจ ใช้งบ ประจำเก้า

ท่านก็จัดงบกลางมาให้เฉย
ก็คือตัวการตัวอย่างหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของความไม่สุจริต
เป็นเรื่องของความเอื้อพวกพ้อง นะครับ

ยุทธพงศ์จรัสเสถียรพูด ท่านประธานที่เคารพครับ
เรือดำน้ำ ไม่มีเครื่องยนต์ โดรน ไม่มีอาวุธ
เอฟสามสิบห้า พูดกันมานานแล้วชัด
ไอ้อย่างนี้ในยามบ้านเมืองแบบนี้ ท่านซื้อ
แล้วดูท่านตอบ ตัวแทนมาตอบ ก็ตอบตามสูตร แผ่นเสียงตกล่อง
ก็ต่อไป เราไม่เชื่อเพราะนั้นนี่ เราไม่ว่าหรอก
ถ้าบ้านเมืองมันพอไปได้ก็ เอานิดเอาหน่อยก็เอา
แต่นี่คนมันลำบากจะตายท่านยังมีอารมณ์มาโกง
อารมณ์มาซื้อมาบิด นอกจากเรื่องทุจริตเอื้อพวกพ้อง
ท่านประธานที่เคารพครับ ยังมีเรื่องที่น่าสนใจนะ
มีการละเมิดกฎหมาย ท่านนายกนี่ละเมิดกฎหมายแล้วแล้ว
จริยธรรม อะไรบ้าง ผมจะบอก เรื่องแรกที่สุดก็อย่างว่า
เคยพูดก็พูดแล้วนี่ เรื่อง ละเมิด ยู เอ็น
นี่ไปกล้าละเมิดเขาได้ยังไงนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ
ใครจะคิดว่าจริงไม่จริงวันนี้เถียงได้
แต่วันที่เรื่องนี้ถูกเปิดเผยมันจะเรื่องใหญ่กว่าที่เรามาเถียงกันที่นี่
ความจริงมันจะท่วมปากเรา ไม่ต้องมาเสียเวลาเถียงกัน
ก็ไปละเมิด สนธิสัญญายาเสพติดให้โทษนี่
นี่คือจงใจ แล้วถามว่านายกตอบไหมไม่ตอบ
เฉย ท่านรัฐมนตรีท่านก็ก้อมแก้มก้อมแก้มอะ
แล้วเรื่องนี้อีกไม่นาน มาตราสิบสี่จะมา
มาตรการแซงชั่นจะมีเป็นลำดับลำดับลำดับจากเบาไปหาสูง
นี่จงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมายไหม เรื่องคลองด่าน
อันนี้ก็เป็นมหากราบเกิดในยุคสิบยี่สิบปีแล้วล่ะ
บริษัทเอกชนก็จะร่วมทุนกัน สร้างบ่อบำบัด

รัฐก็มีปัญหากับรัฐ ก็ฟ้องร้องกัน
สารชั้นต้นก็รัฐแพ้ รัฐแพ้
ในขณะที่แพ้รัฐก็ยื่นอุทธรณ์คือกรมมลพิษก็ยื่นอุทธรณ์
คดียังไม่จบดี ท่านรองนายกวิษณุ ก็ไปเจรจาจ่าย
เงินให้กับเอกชน เสียค่าปรับตามศาลอุทธรณ์ เสียให้เขา
สู้กันไปสู้กันมาสู้กันไปนานมานานมา
สารดีกากลับสั่งให้ กรมมลพิษชนะ
รัฐบาลพลิกกลับมาชนะ เหมือนไอ้ร้อยหารกับห้าร้อยหารนี่แหละ
พลิกกลับมาชนะ พอรัฐชนะปั๊บ
หนึ่งต้องไปตามเอาเงิน สี่พันล้านที่จ่ายเข้าไปอะ
ตอนแรกคุณคิดว่าแพ้ คุณจ่ายไปแล้วต้องไปเอาคืนมาเพราะชนะแล้ว

ไอ้เงินที่รัฐเสียหาย ตลอดมานี่เขาประเมินเป็นสี่หมื่นกว่าล้าน
รัฐต้องไปเอากับเอกชนกลุ่มนั้น ใหญ่ๆทั้งนั้น
รัฐต้องไปเอาขึ้นมา เรื่องนี้ ก็เกิดตั้งแต่ปี
เรื่องนี้คำสั่งสารตัดสินก็ปีหกศูนย์
ประมาณนั้น หกศูนย์ หกสอง เพราะนั้นนี่รัฐบาลประยุทธ์มีหน้าที่อะไร
มีหน้าที่ต้องไปตามเอาเงินพวกนั้นกลับรัฐ

ต้องไปเอาเงิน สี่พัน ล้านที่จ่ายไปก่อน
บวกกับค่าเสียหายสี่หมื่นล้านกลับมา
แต่จากวันนั้นจนถึงวันนี้นิ่ง

การไม่ไปเอามาก็คือละเว้นปฏิบัติ
ละเว้นเฉยไหมไม่เชื่อ
เชื่อว่ามีผลประโยชน์เงื่อนงำพักพวกกันหรือเปล่า
ที่จ่ายเร็วจ่ายให้พักพวกหรือเปล่า
และที่ไม่ไปเอาคืนเพราะเป็นพักพวกหรือเปล่า
เราก็สืบสาวราวเรื่องไปก็พบว่า
กลุ่มบริษัทร่วมทุนนั้นเนี่ย ก็
วนเวียนโยงใยไปมากับทางรัฐบาล

ก็คือไม่ปฏิบัติละเว้นปฏิบัติ
เหมืองทองอัคราเอาอีกสักเรื่อง

แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่
จิราพรก็มาว่าซ้ำ
วันนี้มาถึงช่วงเกือบสุดท้าย
คุณจิราพรก็ไปค้นได้เอกสาร หน่วยงานหน่วยงานราชการเขาก็สงสารประเทศ
สงสารส่งมาให้เยอะ สำนักงานอายการสูงสุด
กรม เหมืองแร่กระทรวงส่งมาเยอะเลยอะ ไม่น่าจะได้ก็ได้
ก็เลยคิดว่าต้องเอามาพูดในสภา เพราะดูแล้วมันยิ่งเจ็บปวด
ดูแล้วยิ่งเห็นพฤติกรรมจงใจไม่ปฏิบัติหน้าที่ของพลเอกประยุทธ์
สำนักงานอายการสูงสุด เขาเตือนมาชี้แนะทางออกทุกอย่าง
ท่านไม่เอา หน่วยงานทุกหน่วยงานชี้มาทางเดียวกันหมดว่า
อย่าไปปิด หรือปิดแล้วให้ยกเลิกซะ
ไม่เอา ดึงดันอย่างเดียว จนมีวันนี้
แล้วถามว่าเรื่องนี้ท่านนายกประยุทธ์ตอบยังไง
เรื่องใหญ่เท่าฟ้านี่ ประชาชนสนใจมาก
ตัดสินไม่ตัดสินคดีแชร์กันว่อนเลย
แพ้เขาแล้วแพ้เขาแล้วนี่แสดงว่าประชาชนเขาสนใจ
แต่นายกประยุทธ์ตอบประโยคเดียวมั้งเรื่องเหมืองทองก็
นี่ไม่ได้ผมผมแกล้งนะมันพูดอย่างนั้นจริงๆ
ไม่ให้ความสำคัญ พูดประหนึ่งว่าเรื่องขี้ประติ๋ว
พอรัฐมนตรีมาตอบรัฐมนตรีอุตสาหกรรมท่านสุริยะมาอีกทางเลยทีนี้
เรื่องนี้ ท่านจิราพรพูดเท็จ
เรื่องนี้ ท่านประยุทธ์ทำหน้าที่ชอบแล้ว
อันนี้มันเป็นเรื่องเก่าเถียงกันมาตั้งแต่ยุคเก่าแล้ว
ที่ท่านจำเป็นต้องปิดเพราะมันมีผลมลพิษ
กระทบกับสุขภาพของประชาชน ท่านใช้อำนาจถูกแล้ว
โอ้อันนี้เถียงกันจนจบแล้ว เพราะอะไรครับ
ท่านเอาหูไปไว้ไหนท่านประยุทธ์ท่านรัฐมนตรี
เราก็บอกตลอดตลอดว่าที่แพ้เขาที่จะแพ้เขาวันนี้
ที่เป็นเรื่องราวใหญ่โตวันนี้มีจุดเดียวที่แพ้คือ
ไม่มีหลักฐานอันเป็นวิทยาศาสตร์ แสดงได้ว่า
มีมลพิษถึงชาวบ้านจริง แพ้เขาตรงนี้ เสียเปรียบตรงนี้
เพราะฉะนั้น พูดได้ ว่า ผลกระทบชาวบ้าน
แล้วถามว่าเราฟังไหมฟังพวกเราก็สงสารชาวบ้านกลุ่มนั้นนะ
ไม่ได้เอาหูเอานาเอาตาไปไล่นะ เราก็ต้องเอาทั้งชาวบ้านที่รับผลกระทบ
แล้วก็เอาทั้งชาวบ้านกลุ่มที่ต้องกระทบกับอาชีพ
แล้วต้องมาหาวิธีการจัดการดีๆ แต่ถ้าจัดกันไม่ได้
ถ้าจะปิดเขาก็ปิดแต่อย่าไปใช้มาตราสี่สิบสี่
ปิดแล้วมันเสียเปรียบเขา นี่คือเราเตือน ปิดก็ปิด
แต่ปิดอย่าไปเสียค่าโง่สิปิดแบบฉลาดสิ
ไปใช้มาตราสี่สิบสี่เขาก็ล่อคืนสิแล้วยังไม่มีผลทางวิทยาศาสตร์ยืนยัน
เขาก็อัดคืนสิ รัฐมนตรีตอบคำหนึ่งว่าไง
ฟังนะทุกท่านนะ ผมก็ไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้
คุณจิราพรบอกว่าที่ปรึกษาคดีของที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย
เขาลงความเห็นว่า รัฐบาลไทยประเทศไทยมีสิทธิ์แพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ท่านสุริยะบอกว่าไงไม่จริง ไม่จริง
แต่ที่ปรึกษากฎหมายของไทยอีกแบบ

ท่านบอกว่า นักกฎหมายไทยที่ปรึกษากฎหมายรัฐบาลไทยบอกว่า

โอกาสแพ้มันทำไมหกสิบหกทำไมเอาจุดห้าด้วยซะ
มันไม่น่าเชื่อนะผมว่านะถ้าบอกว่าหกสิบสี่สิบอย่างเงี้ยพอฟัง

เพราะฉะนั้นเรื่องเหมืองทองอัคราวันนี้
ยังก้มหน้าดันเดินต่อไปฉันไม่สน
ประเทศชาติจะชิบหายจะถูกแพ้เขายังไงก็ไม่ว่า
แต่เอาเถอะ ที่คุณจิราพรจำเป็นต้องเอามาวาดพูดวันนี้ก็คือ
อยากบอกให้สภาอยากบอกให้ประชาชนฟังว่า
หลักฐานที่ได้มาทั้งหมด ครบองค์ประกอบ
ที่จะฟ้องร้องผลเอกประยุทธ์ได้แล้ว
พี่น้องที่วิตกว่าประเทศชาติจะเสียผลประโยชน์
วันนี้ พร้อม หลักฐานพร้อมที่จะเอาผิดว่า
พลเอกประยุทธ์เนี่ย จงใจ จงใจไม่ใช่ประมาท
จงใจในการกระทำผิด นี่คือเหมืองทองอัครา
เพราะฉะนั้นหนึ่งแล้วนะครับความผิดท่านพลเอกประยุทธ์คือ
ล้มเหลวในการบริหารสองทุจริตเอื้อพวกพ้อง
สามทีนี้ ละเมิดกฎหมาย ก็พูดแล้วนะครับ
ทุจริตพูดแล้ว อันต่อมาท่านประธานที่เคารพครับ
เรื่องการต่างประเทศ เรื่องการต่างประเทศนี่
ที่พูดกันทั้งวัน เครื่องบินรบพม่า
ที่บินเข้ามาในน่านฟ้าไทย พูดกันหลายคน
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนไทยสงสัย
เสียใจ แล้วก็รับไม่ได้
คุณพิเชษเชื้อเมืองพานขึ้นมาอภิปรายบอกว่า
เครื่องบินรบพม่านี่ ได้ ล้ำน่านน้ำเข้ามานี่
สองร้อยสามสิบสี่ ครั้ง ไม่ใช่ครั้งเดียว
ถ้าจริงดังนั้นเนี่ย มันไม่ใช่น่าสงสัยอย่างเดียวนะ
มันน่าจะต้องเอาหัวโขกดินแล้ว
แล้วต่อมาก็คือ มายี่สิบกว่ากิโลเมตรด้วย
แต่ว่ายังไงก็ตามไม่ต้องไปบอกว่าล้ำไม่ล้ำล่ะ
ก็เพราะว่าพลเอกประยุทธ์ รับสารภาพว่า
เพื่อนบ้านเขาเดินผ่านสนามเฉย
หน้าบ้านจะไปยิงเขาเลยเหรอ เรื่องนี้มีข้อที่ต้องสังเกตอยู่สามประการที่พูดกันหนึ่ง
ทำไมให้เขาเข้ามา

สงสัยเกี่ยวกับสมรรถนะของกองทัพ

เขาเข้าเข้ามาขนาดนี้ไม่รู้กี่เที่ยว

เครื่องบินขับไล่ที่มาซื้อกันไปอาวุธเยอะนี่ไปไหน

เราก็เลยสงสัยในขีดศักยภาพของกองทัพ
ถ้าแค่นี้จริงตายเลย
ถ้าเกิดสงครามจริงไม่ตายเหรอ

และอันสุดท้าย ที่น่าคิดมาก
ข้อแรกคนก็ไม่เชื่อว่าจะมีใครอนุญาตเข้ามา
ข้อสอง ก็ไม่เชื่อว่าเครื่องบินเราจะขึ้นสกัดไม่ทัน
เพราะข้อมูลก็บอกว่าหนึ่งชั่วโมงขึ้น

ถ้าเกิดเขาจะโจมตีประเทศไทยนะ

บินถล่มกรุงเทพไม่รู้กี่รอบ

ชั่วโมงเขาทิ้งระเบิดเรียบหมดทุกเมือง
โอ้อย่างนี้เราอยู่ยังไง

กองทัพมันจะของเราจะด้อยขนาดนั้น
ก็มีอย่างเดียวก็เลยสงสัยว่า

ให้เขามาจัดการผู้ลีภัยหรือเปล่า

ตรงนี้ ถ้าท่านคิดแบบนั้น

โลกเขาจะเล่นงานคุณ

ท่านถึงบอกว่าไปไหนคนไม่ครบ

จิต อันเป็นมนุษย์

ชีวิตคนที่เขาหนี

รีบเข้ามาจัดการจัดการทรัพย์รีบออกไปเนี่ย
คุณจะเป็นคนบาปของโลก
แล้วมันไม่ได้ส่งผลเฉพาะเท่านั้น

ตราบใดที่ท่านยังเป็นนายกอยู่
ประเทศไทยประชาชนไทยก็จะรับกรรม

เพื่อนกันจบอย่ามากเรื่อง

เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในโลก
เคยได้ยินเครื่องบินรัสเซีย

ใครไม่รู้ล้ำน่านน้ำปีหนึ่งเครื่องบินโดยสารนะ

เขาสอยเลยนะ
หลายประเทศเข้าไปไม่รู้สอยก่อน
อธิปไตยของเขาราคาสูงมาก
อธิปไตยของเราทำไมมันราคาถูกจัง

เรารับไม่ได้ประชาธิปไตยราคาถูก
แล้ววันนี้มันไม่ใช่เท่านั้นเนี่ย
คุณจะอยู่ตรงไหนบนเวทีโลก
ปัญหาโลกไม่ยอมรับมันก็นำมาซึ่งการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ

วันนี้คุณมาสร้างเพิ่มเติมอีก
เอาละครับท่านประธานที่เคารพครับเรื่องการต่างประเทศเนี่ย
อับอายขายหน้าเรื่องไปปล่อยไก่
ก็พูดกันมาเยอะแล้วเอาไม่ต้องพูดอีกอะ
ก็เอาเป็นว่าการต่างประเทศไม่บวก
ท่านไปต่างประเทศทุกครั้งเราจะต้อง
หายใจลุ้นว่าจะไปขายหน้าอะไรเนี่ย

สุดท้ายครับท่านประธานที่เคารพครับ

ที่จะสร้างระบบอันดีให้กับประเทศ

พูดก็พูดนะท่านประยุทธ์เนี่ย

เป็นปฏิปักษ์ต่อประชาธิปไตยมาตลอด

หรือหัวหน้าชนน่านศรีแก้ว
ก็พูดในวันอภิปราย บอกว่าท่านคือตัวทำลายประชาธิปไตย
ผมคิดว่าท่านอาจจะคิดในใจนะ หรือคนในประเทศนี้หลายคนอาจจะคิดในใจว่า
เอาเพิ่งรู้นะไม่ใช่วะนะครับอาจจะคิดในใจนะว่า
เอาเพิ่งรู้เหรอ ท่านประยุทธ์อาจจะเอาเพิ่งรู้เหรอว่าผม
ไม่ชอบประชาธิปไตยอะ เพิ่งรู้ว่าผมเป็นปฏิปักษ์
คุณเพิ่งมากล่าวหาอะไรตอนนี้ ช้าไปแล้ว
ท่านครับ รู้ แต่คิดว่า นิสัยคุณจะเปลี่ยนแล้ว
อยู่มานานๆเนี่ย น่าจะ สำเนียกสำนึก
ว่าการที่ไม่มีต้นทุนประชาธิปไตยเนี่ย การที่ยึดอำนาจเข้ามาเนี่ย
มันแก้ปัญหาประเทศยาก มันแก้ไม่ได้
ท่านคิดผมพวกผมก็คิดว่าท่านจะเปลี่ยน วันแรกอาจจะเป็นปีห้าเจ็ด
ก็ทำไป มันเอากลับคืนมาไม่ได้ ทำไปแล้ว ก็ไถ่บาปซะ
องคุลิมานกลับตัวกลับตนแล้วก็ไม่ว่า วันนี้ก็ยังมีเวลาที่จะสร้างระบบ
การเมืองการปกครองที่ดีให้กับประเทศ
แต่ก็พบว่า ไม่เปลี่ยน ตั้งแต่วันแรกที่ยึดอำนาจ
ก็บอกว่า รังเกียจการเมือง ไม่สนใจ ที่จะ อยู่ในอำนาจ
ไม่เป็นนายก ไม่สนใจเป็นนักการเมืองสุดท้ายก็โกหกมาเรื่อยๆ ก็ย่นยัดเอ่อ
ย่นย่อเข้ามาก็มา เขียนรัฐมนูลมาตั้งสว.
ก็ทุกอย่างก็บิดกติกามาตลอดบิดมาตลอด
จนได้สืบทอดมาจนถึงวันนี้ เอาละสืบทอดมาจนถึงวันนี้
ท่านก็ได้เป็นนานแล้ว ก็คิดว่า น่าจะพอละมั้ง
ถ้าเป็นเราเราก็จะกลับเนื้อกลับตัวสร้างระบบที่ดีให้กับประเทศ
แต่ไม่ วันนี้ยังเดินหน้าทำอะไรที่มันทำลายประชาธิปไตย
ทำลายสภาเราของท่านประธานครับ ทำลายระบบสภา
ท่านจะปฏิเสธนะ จะผิดจะจริงถ้ามันไม่มี
ไฟมันก็ไม่มีควันอะ ฝอยไม่มีหมาก็ไม่ขี้อะ
วันนี้เรื่องกล้วยนี่ว่อน ข่าวทุกสำนัก
ก็มันมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น มันก็จึงทำให้สภา
วันนี้นี่ เดินไปไหนก็ อับอาย แล้วระบบของเราที่ทำงาน
ประชาชนนี่มันก็ทำไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ถ้าระบบสภามันอ่อนแอมันเสื่อม เสื่อมเพราะอะไรก็เสื่อมว่า
เพราะมีคนทำลาย ใครทำลายก็พลเอกประยุทธ์
ก็เข้ามาตั้งแต่วันแรกตั้ง ก็เสียงน้อยๆ
ปิมปิม ก็ทั้งยุบทั้งกล้วยทั้งอะไรไปมาก็ไป
อยู่ฝั่งโน้นเต็ม ผมก็คิดว่าแปดปีท่านก็จะหยุดแล้ว
เอาเถอะ ภารกิจถ้ายังไม่เสร็จมั้ง
ไปไปมามารัฐมนูล กฎหมายลูกก็
ก็รู้กันเนี่ย ไม่ต้องปฏิเสธหรอกลูกผู้ชายกล้าทำก็กล้ารับ
จากร้อยมาดีๆก็จะเป็นห้าร้อย ไอ้อย่างนี้คืออะไรครับ
เราไม่ได้ตำหนิว่าท่านจะมาแกล้งเราหรืออะไรนะ แต่ระบบ รัฐธรรมนูญมาทำเป็นเล่น
ระบบเลือกตั้งมาทำเป็นเล่น มาทำเพื่อที่จะเอาชนะกันวันนี้วันหน้า
แล้วไอ้ชนะกันนี่ใช่ว่ามันจะยอมรับกันนะ ก็เพราะอย่างนี้มันถึงไม่จบ
ถ้ารัฐธรรมนูลถ้ากฎหมายประเทศไม่ได้รับการยอมรับจากทุกฝ่าย
มันไม่มีทางจบ ชัยชนะที่ได้มาก็เป็นชัยชนะที่ไม่ยอมรับกัน
มันก็จะมีปัญหาอย่างนี้อยู่ล่ำไป นี่ก็ได้ข่าวว่าไปเคาะตัวเลขเคาะไปเคาะมา
เคาะไปเคาะมานี่เอ้ยจะกลับมา ร้อยหารอีกแล้ว อย่างนี้นี่ทำอยู่ตลอด
แล้วท่าทีที่ท่านออกมาวันนี้นี่นะ ไปเอากลับมาให้ได้สิ ท้า เย้ย
เอ๊ะ ผมว่าท่านมีดีอะไรถึงกล้าไปท้า โพลออกมาก็แพ้ลูกแพ้หลานหมดแล้วนี่
ฟังประชาชนเขาก็ไม่เอาแล้วนี่ ท่านมีดีอะไรอีก
ท่านต้องมีอะไรดีๆในใจกระหยิ่มยิ้มย่องได้แบบนี้ ก็มาเจอจังๆบนเวทีเมื่อวานนี้
หลุดไม่ได้ซ้อมบทกันตกสคริปต์ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบอก
ไอ้คนปฏิวัติคนอยู่นี่คนเดียวผมไม่เกี่ยว ชี้ตัวเลย
ถ้าเป็นผมผมก็จะหดหัวอายนะ ผมก็จะตำหนิพี่พี่อย่าเล่นอย่างนี้เลยไม่เอานะ
ไม่เอา แต่ยกมือขึ้นยิ้ม ร่าเลย
ท่านครับ ผมว่าอันนี้อันตรายนะ
ฐานจิต มันบอก บอกว่า ปลื้มกับสิ่งที่ทำมาในอดีต

ถ้าไม่เรียกว่าท่านเป็นคนเป็นปฏิปักษ์ต่อประชาธิปไตยเรียกว่ายังไง
แล้วถ้าอย่างนี้ท่านจะทำอะไรบ้างอีกต่อไปเพื่อให้ท่านอยู่ต่อ
แปดปี รัฐธรรมนูญท่านเองนะไม่ใช่รัฐธรรมนูญคนอื่นนะ
พวกเราไม่ได้เขียนอะไรหรอก ท่านก็เห็นดีเห็นงาม
วันนี้ก็ทำท่าว่าจะขออีกสองปี อีกต่อไป
ท่านครับ เรื่องของการทำลายระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
มันไม่มีความจำเป็นต้องบรรยายแล้วผมบอกแต่เพียงว่า
วันนี้นิสัยยังไม่เปลี่ยน เป้าหมายยังคงเดิม
แล้วยังจะขออยู่ต่อไปอีก
ขออยู่ต่อนี่ ก็อยู่ไม่ว่าอะไร
ก็ ว่ากันไปตามตัวบทกฎหมายว่าไปตามกติกาบ้านเมือง
ลงกันแบบแฟร์ ท่านชนะท่านก็เป็น
พวกผมแพ้ก็เป็นฝ่ายค้านอีกไม่เป็นไร
แต่ถ้าท่านไปบิดนู่นนี่นั่นมันจะไม่จบ
จะต้องมีบิดทำท่าว่าจะมีปัญหาอีกนะเดือนสิงหาคมเนี่ย

ปัญหาก็คือ ความที่ว่า ยังอยากอยู่อยากเป็นต่อ
ทำไมท่านไม่คิดว่าเอาโอกาสนี้ สร้าง วีรกรรมที่ดี
ลงแบบสุภาพบุรุษ เขาเขียนไว้ให้ดีแล้ว
บันไดเขาทองเขาเอามาให้แล้วก็ลงตามบันไดทอง
แล้วอย่าไปอาศัยตัวช่วย ขอเอเปกก่อน ขอโน่นนี่นั่นก่อน
ชาวบ้านวันนี้นี่ท่านอยู่วันหนึ่งก็ตายวันหนึ่งนะ
อยู่สองวันชีวิตมันก็ริบหรี่ ความหวังเขาไม่มีอะไรหรอก
หวังกับไล่กับนาหวังกับอาค้าขายหวังกับอนาคตลูกหลานเขาไม่หวัง
วันนี้ชาวบ้านหวังอยู่อย่างเดียวหวังว่าเมื่อไหร่จะได้เลือกตั้ง
เมื่อไรจะได้เปลี่ยนรัฐบาล เขาจะได้แสดงออกเขาจะได้เลือก
เมื่อไหร่จะปลดปล่อยเขาให้เขาได้หลุดลอย
ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้เนี่ย ผมถึงบอกว่า
การอภิปรายไม่ไว้วางใจที่พวกเราทำเนี่ย
บางคนก็ดูแคลนเรา โอ้ยทำให้ตายก็ไม่ชนะ
ไล่ไม่ออกหรอก มือยังไงก็สู้ไม่ได้
ฝ่ายค้าน อันนี้ถูกเลย เรารู้นะครับไม่ใช่ไม่รู้นะ
ว่าทำแทบตายมือเราก็สู้ไม่ได้ แต่ทำไมเราต้องทำ
โอ้แล้วทำหนักด้วย ทุ่มเทไม่ได้หลับไม่ได้นอนด้วย
อภิปรายเที่ยวนี้ ทุกครั้งเราก็ทำหน้าที่ของเราทุกครั้ง
ทำเพื่ออะไรครับก็ชาวบ้าน
ผมพูดตรงๆเลย ผมพูดอยู่นี่แหละ
ถ้าพี่น้องคนไหนบอกว่าผมพูดเท็จ ก็ไม่ต้องเลือกผม
ไปไหนแถวบ้านผมเนี่ยอีสานเนี่ย

ผมก็บอกว่าโอ๊ยมันไม่มีวิธีอื่นหรอกครับ
พวกผมไม่มีกำลังวางชาไม่มีอำนาจพิเศษ
ก็มีปากมีมือมีความคิดนี่แหละจะทำให้เต็มที่ ก็นี่แหละ
อภิปรายไม่ไว้วางใจ ด้วยเหตุด้วยผลว่ากันนี่
ท่านก็กระหยิ่มยิ้มย่องว่าไม่มีทางชนะ
ก็ไม่เป็นไร ไม่ชนะเราก็ไม่ได้หวังชนะ
แต่เราหวังอะไรครับ เราก็หวังว่า
หนึ่ง เราได้ทำลงแม้นายกไม่ได้สร้างระบอบที่ดีไว้
แม้นายกยังเดินหน้าจะทำลายระบบที่ดีไว้ ไม่ให้ลูกหลานนะ
แต่ฝ่ายค้านวันนี้ต้องทำลงระบบสภาให้เข้มแข็ง
ขออนุญาตครับท่านประธานครับ ให้แข็งแกร่ง
ก็คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นตามหน้าที่ ครับท่านประธานครับ
ก็จะทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ที่สุด อย่างน้อยที่สุดแม้ไม่ชนะ
ก็จะให้คนอื่นต่อไปจะได้รู้ว่าคุณมาเป็นรัฐบาล
คุณใครเข้ามาสู่ตำแหน่ง เดินมาสู่เส้นทางนี้
คุณจะมาคิดทำอะไรง่ายจะมาโกงง่าย
คุณจะมาคิดตามอำเภอใจคุณง่ายไม่ได้
ขออนุญาตครับท่านประธานครับผมขอประท้วงครับ
ท่านสุธินครับเดี๋ยวนะครับ มีอะไรเหรอครับ
ครับท่านประธานครับกับผมนายกองตรีอายสิทธิ์ศรีสุวรรณ
สมาชิกสภาผู้แทนรัศดรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ผมขออนุญาตประท้วงท่านสมาชิกผู้ที่กำลังอภิปรายนะครับ
ด้วยความเคารพนะครับตามข้อ หกสิบเก้า ครับ
ผมได้รับฟังตามที่ท่านผู้อภิปรายนี่กำลังอภิปรายเนี่ยครับ
ก็การอภิปรายห้ามมิให้อภิปรายแสดง กริยาวาจาอันไม่สุภาพ
ใส่ร้ายหรือเสียดสีบุคคลใดนะครับซึ่งที่รับฟังมาเนี่ยนะครับ
ครับขอให้ท่านประธานด้วยวินิจฉัยด้วยครับ

ครับก็คงใช้เวลาอีกไม่นานท่านประธานที่เคารพครับ
ก็กำลังจะบอกว่าการทำหน้าที่ของเราในวันนี้
แม้เราคิดว่าเราจะไม่ชนะ ขับไล่ ก็โอกาสน้อย
แต่อย่างน้อยที่สุด พวกเราได้สร้างได้จนโลง เชิดชู
ระบบรัฐสภานี่ให้มันเข้มแข็ง
ท่านเป็นท่านเป็นรัฐบาลพวกผมเป็นฝ่ายค้าน
พวกผมทำหน้าที่เต็มที่ ชาวบ้านจะได้อุ่นใจว่า
ต่อไปนี้ถ้ายังมีสภาอยู่ ถ้ายังมีเลือกตั้ง
คุณจะไปเป็นนายกคุณจะไปเป็นรัฐมนตรี
จะไปเป็นสอสอนี่ คุณจะไปมั่วๆไม่ได้นะ
คุณจะไปโกงง่ายไม่ได้นะ คุณจะไปหลอกชาวบ้านไม่ได้ง่ายๆนะ
เพราะเขาเอาจริงเอาจังมาก ตรวจสอบด้วย
ใครไปมีเมียเล็กเมียน้อยเขาจะล่อกันด้วย
นี่คุณค่าที่พวกเราอยากจะให้มันเกิด แล้วประชาชนเขาก็จะได้เห็นคุณค่า
ของสภา คุณค่าของระบบตรวจสอบ นี่คือประโยชน์ที่เราหวังอยากเห็น
แต่อย่างไรก็ตามครับต้องขอบคุณพี่น้องภาคประชาชน
ที่ได้ทำเรื่องนี้คู่ขนานกันมา วันนี้มีผลของการ
ลงคะแนนเข้ามาแล้วด้วยผมจะแจ้งให้ทราบล่าสุด
เมื่อตอนกลางวันนี้นี่โทรทัศน์สามสี่ช่อง
ก็ไม่ไว้วางใจ แปดสิบเก้าสิบ แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้า ไว้วางใจ สิบเอ็ด แต่มาล่าสุดอันนี้คือ
การลงมติไม่ไว้วางใจภาคประชาชน จาก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า จุด
ในสามสิบสี่จังหวัด หกภูมิภาค สุทินต้องระวัง
เดี๋ยวจะมีคนประท้วงอีกเพราะว่า ณเวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ต้องต้องระวังนะสุธินครับต้องระวังเดี๋ยวจะมีคนประท้วงไปอีก
สรุปสรุปในการอภิปรายครับ ผมอยากจะให้ทำให้ประชาชนเขา
เขาอุตส่าห์ทำก็ รวบรัดนะฮะ นับคะแนนแล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ไว้วางใจ เก้าสิบห้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไว้วางใจเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ท่านประธานที่เคารพครับไม่มีอะไรหรอก วันนี้หลายวันนี้
เพื่อนเนี่ยเขามีการเปรียบเทียบว่าประเทศไทยเป็นรถยนต์
นายกเป็นโชเฟอร์ ประชาชนเป็นคนขับ บางคนก็เปรียบเทียบกันไปต่างๆ
นา แต่ผมจะเปรียบอย่างนี้ครับ วันนี้ท่านนายกเป็นโชเฟอร์พารถมา
ติดลม ติดลมมาหลายปีแล้ว โชเฟอร์โดดลงรถ บอกให้ผู้โดยสารเนี่ย
บอกให้คนในรถช่วยเข็น ช่วยเข็นรถหน่อย ชาวบ้านก็เข็นตลอดนะครับ
โควิดมาชาวบ้านก็ออกมาช่วย บอกว่าเศรษฐกิจจำเป็นจริงจริง
ช่วยตัวเองเขาก็ช่วย หมายความว่าวันนี้ชาวบ้านเขาช่วยเข็นรถ
คือประเทศไทยเขาช่วยเต็มที่ วันนี้ เข็นจนหมดแรงแล้วขาอ่อนแล้ว
เข็นไปหน่อยไอ้คนขับพวงมาลัยก็จะเลี้ยวลงเหวเรื่อย
ถ้าคนขับเลี้ยวไปไม่ถูกทางมันหมดแรง
วันนี้นี่ เขาจึงถึงจุดที่อยากขอเปลี่ยนโชเฟอร์
เพราะเขารู้ว่าโชเฟอร์คนก่อนๆนั่นน่ะ โชเฟอร์คนก่อนๆน่ะ
เขาไม่จำเป็นต้องมาลงมาเข็นรถหรอก เขานั่งอยู่บนรถได้สบาย
แต่วันนี้ลงมาเข็นรถมีแต่กระดูก ซี่โครง
เพราะฉะนั้น ก็เลยกราบเรียนท่านประธานนะว่า
ท่านฝากไปเรียนไปถึงท่านนายกว่า วันนี้นี่สิ่งซึ่งชาวบ้านอยากได้ก็คือ
เขาอยากเปลี่ยนโชเฟอร์ ถ้าบอกว่าแปดปียังไม่เก่ง
ขอเวลาอีกสองปีนี่ ท่านจะไปเก่งปีไหนครับ
แววของนักบริหารมันจะออกปีที่เก้าอะ
จุดสูงสุดของการเป็นนักบริหารท่านมันจะเป็นปีที่สิบเหรอ
มาตรฐานสากลเขา สองสมัยไงแปดปีไง
สหรัฐอเมริกาหลายประเทศเก่งขนาดไหนคุณก็อยู่สองสมัย
เก่งอย่างมันก็เต็มที่แล้วนะถ้าเกินนี้ไม่เก่งก็ถือว่าเอาไปทิ้งแล้ว
แปดปีเอาไปทิ้งอะสองสมัย วันนี้ท่านนายกประยุทธ์บอกจะขออีก
จะทำสามแกนให้สำเร็จ แกนมันทำไมมันมาช้าอย่างนี้แกนนะ
วันที่ท่านนายกจะแสดงความเก่งออกมาให้เห็น คือวันที่ชาวบ้านขาดใจตายเหรอ
อย่างนั้นจริงนะ เพราะฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับ
กับผมก็เลยกราบเรียนท่านว่าที่ว่ากันมาทั้งหมด
ก็ขอ เพื่อนสมาชิก ทุกท่าน ซึ่งวันนี้อาจจะไม่อยู่ที่นี่
กลับไปอยู่บ้าน ได้โปรดนำเอา ความรู้สึกนึกคิดของพวกเรา
ไปพิจารณา แล้วที่สำคัญที่สุด ก็เอาความรู้สึกนึกคิดของชาวบ้าน
ที่เขาสะท้อนออกมาผ่านโพลผ่านหีบบัตร ที่เขาอุตส่าห์
ตากฟ้าตากฝนมาเนี่ย มาทำแล้วเสนอมาที่นี่
ถ้าเห็นว่าผู้แทนราษฎรคือเงาสะท้อนของประชาชน
ก็นี่ไงฮะ เก้าสิบเก้าต่อหนึ่ง
โอ้ยมันไม่ใช่คนทั้งประเทศ ก็แล้วแต่ท่านจะว่าไป
จิตถ้าจะรับมันก็รับได้รับไม่ได้ก็รับไม่ได้
ท้ายที่สุด สิ่งซึ่ง
ทุกท่านประเมินผิดตลอด แล้วดูแคลนเราตลอด
ฝ่ายค้านอภิปรายมากี่รอบกี่หนกี่รอบไม่เห็นทำอะไรได้
ถ้าท่านคิดไม่เป็นผมจะบอก เป็นแนวสุดท้ายนะครับ
ก่อนจะจาก แล้วพี่น้องประชาชนก็ได้รับรู้ร่วมกัน
ถ้าคิดไม่เป็นจะคิดแทน วันนี้ ถ้าท่านดูว่าโพลของท่านตกมาตลอด
ถ้าท่านรู้ว่าเลขตั้มซ่อมแพ้มาตลอด นั่นแหละครับ ส่วนหนึ่งมาผลจากการทำงานของฝ่ายค้านนี่แหละ
ผมน็อกไม่ได้ชนะไม่ได้ ท่านก็ระวังที่สนามเลือกตั้ง
ประชาชน วันนี้เขาเตือนแล้วนะ
พรุ่งนี้ก็ขอได้โปรดรับ แล้วก็รู้
ความรู้สึกนึกคิดของพี่น้องประชาชน

ทั้งที่ท่านรู้และฟังจากเพื่อน

แล้วก็ฟังเสียงประชาชนด้วยครับ